ก็วันนี้มาด้วยบรรยากาศเบาๆหน่อยนะครับท่านประธาน
ก็ผมอภิปรายไม่ไว้วางใจ
พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ
ในส่วนของพลเอกประยุทธ์นะครับก็จะมีข้อหาดังนี้ครับ
ซึ่งก็เป็นไปตามญัตติที่ฝ่ายค้านเขียนเอาไว้
คือการบริหารราชการแผ่นดินล้มเหลว ผิดพลาดบกพร่องอย่างร้ายแรง
ไร้คุณธรรมจริยธรรม ปล่อยปละละเลยให้มีการทุจริต
ไม่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตว์สุจริต
ปกปิดการกระทำความผิดของตนเองและพวกพ้อง
ไม่ยึดมั่นและศรัทธาในระบบการปกครองแบบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ทำลายความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับประชาชน
แอบอ้าง สถาบัน พระมหากษัตริย์มาเป็นกรอบประท้วงครับ
ครับ มีผู้ประท้วงครับท่านรังสิมันต์ครับหยุดสักนิดครับ

ผมไพบูลย์นิติตะวัน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
บัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ
ขออนุญาตประท้วง ท่านผู้อภิปรายนะฮะ ข้อที่หกสิบ
แล้วก็ประกอบกับขอท่านประธานช่วย ควบคุมให้ผู้อภิปราย
การที่จะอภิปรายไป ถึงพาดพิงถึง สถาบัน
นำสถาบันพระมหากษัตริย์มาเกี่ยวข้องกับการเมือง
ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้
เป็นเรื่องที่ผมได้ทักท้วงไว้ตลอด
และผู้นำฝ่ายค้านท่านก็อภิปรายอย่างนี้ไปแล้ว
ซึ่งแม้ท่านประธานในขณะนั้นจะอนุญาต

แต่กรณีผู้อภิปรายท่านนี้นะฮะ
ก็ท่านจะอภิปรายยังไงท่านก็ลงรายละเอียดไปเลย
แต่ท่านมากล่าวซ้ำอย่างนี้
ผมถือว่าท่านจงใจครับ
ที่จะปฏิบัติการในส่วนที่ผมค้านไว้แล้ว
ว่าเป็น เรื่องต้องห้ามตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
คือนำสถาบันพระมหากษัตริย์มาเกี่ยวข้องการเมือง
ในสภาแห่งนี้ในเรื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจ

แล้วก็ขอท่านประธานช่วยให้ท่านผู้อภิปราย
อย่ากล่าวถึงเกี่ยวข้องเรื่องนี้
แม้จะอ้างว่าอยู่ในยติก็ตาม
ครับเชิญ นะฮะเป็นเรื่องที่ ถ้าอ้างยติผมก็ถือว่าซ้ำซากครับ
เป็นเรื่องที่ซ้ำซากนะครับ

ท่านประธานที่เคารพผมจุลพันธ์เพื่อไทยจากจังหวัดเชียงใหม่
ท่านกระทำผิดข้อบังคับการประชุมข้อที่เจ็ดสิบเอ็ดวรรคสอง

วินิจฉัยของประธานถือเป็นเด็ดขาด
เรื่องนี้เราได้มีการวินิจฉัยมาแล้วในวันแรกที่เราเริ่มการประชุม

นั่งเป็นประธานสภาผู้แทนรัศดรอยู่นะครับ
ท่านก็ได้วินิจฉัยว่าการอภิปรายเนี่ย
เป็นการอภิปรายเพื่อ กล่าวหานายกรัฐมนตรีในเรื่องนั้นนะครับ
ซึ่งต้องเรียนว่าท่านประธานได้มีการวินิจฉัยว่าสามารถทำได้นะครับ
ก็ขอท่านประธานได้โปรดดำเนินการประชุมต่อครับ
แล้วก็ให้ท่านผู้ที่กำลังอภิปรายท่านโรมเนี่ยได้
ท่านรังสิมันเนี่ยนะครับได้ดำเนินการอภิปรายต่อครับ
ท่านประธานครับ ขออนุญาตประท้วงครับ
ครับ วินิจฉัยก่อนครับ
ก็พอดีเรื่องที่ก่อนที่ท่านประธานจะวินิจฉัย
ผมขออนุญาตประท้วงแสดงเหตุผลก่อนครับ

ขอบคุณครับท่านประธานผมไพบูลย์นิติตะวัน
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชารัฐ
ต้องขออนุญาตประท้วงท่าน ผู้อภิปรายที่ประท้วงผมเมื่อกี้นะฮะ
ผมอยากจะเรียนว่าเรื่องของมาตรา เจ็ดสิบเอ็ด นั้น
คำอภิคำวินิจฉัยของท่านประธานเป็นที่สุด
ก็คือวินิจฉัยในขณะที่ท่านผู้นำฝ่ายค้านได้นำเสนอญัตติครับ
และในขณะนี้ท่านประธานในขณะนั้นไม่ใช่ท่านประธานปัจจุบันนะฮะ
ท่านก็มีอำนาจที่จะวินิจฉัยของท่านได้
ส่วนประเด็นที่ผมนำเสนอและทักท้วงไว้นั้น
ไม่ใช่เป็นเรื่องอื่นเป็นเรื่องนอกจากไม่สมควรแล้ว
ก็เป็นข้อบังคับข้อที่หกสิบเก้าอยู่แล้วฮะ
ว่าจะอภิปรายซ้ำซากนะหรือนำเรื่องที่มีผู้อื่นได้อภิปรายไปแล้ว
มาอภิปรายอีกนะฮะซึ่งตามข้อที่เจ็ดสิบ หกสิบเก้านั้น

หรือซ้ำกับผู้อื่นไม่ได้นะฮะ
ดังนั้นผมขอให้ท่านประธานได้วินิจฉัยในสถานะที่ท่านประธานปัจจุบัน

ท่านไพบูลย์ประท้วง ข้อหกสิบเก้า เกี่ยวกับกรณี ห้ามเอ่ยถึงสถาบันพระมหากษัตริย์
นะครับท่านจุลพันธ์ก็ ประท้วงอีก
บอกว่าเนื่องจากท่านประธานชวนได้วินิจฉัยไว้แล้วว่าทั้งหมด อยู่ในยติ
ซึ่งท่านพูดได้ตามยตินะครับ

การพูดในยติที่มีของอยู่ในยติที่มีคำพูดอยู่ในยติเนี่ยนะครับ
อภิปรายได้ตามยตินะครับห้ามนอกเหนือจากนั้น
แต่ขอท่านรังสิมันต์โรม ว่าอย่าพยายามหลีกเลี่ยงได้ดีที่สุด
ส่วนจะ ถ้าพูดนอกเหนือจากนั้นผมก็มีอำนาจ
ในการที่จะสั่งให้ท่านหยุดพูดได้หรือไม่ให้ท่านพูดเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้อำนาจประธาน ตามข้อบังคับ
มีอยู่ข้อหนึ่งนะครับแต่ผมจำไม่ผิดแต่รู้สึกจะเป็นข้อ
สั่งให้ท่านหยุดพูดได้เลยให้หยุดอภิปรายได้เลยนะครับ

ครับเพราะฉะนั้นขอท่านรังสิมันต์โรมพยายามหลีกเลี่ยง

ท่านประธานครับจริงผมแค่พูดตามยติก่อนนะครับ
ตอนนี้ยังไม่เป็นไรครับตอนนี้เพียงแต่ท่านเกริ่นว่ายติมีอะไรบ้าง
ครับ ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ

ขออนุญาตประท้วงครับ ประท้วงท่านประธานครับ
ครับประท้วงครับเชิญครับ ครับ ตามข้อเก้าครับ
ท่านประธานครับเมื่อกี้ผมขอท่านประธาน วินิจฉัยด้วยว่า
การที่ท่านผู้อภิปรายจะกล่าวถึงในส่วนที่อ้างว่าอยู่ในญัตตินั้น
เป็นเรื่องการอภิปรายที่ซ้ำกับผู้อื่นนะฮะ
กับผู้นำฝ่ายค้านก็ได้อภิปรายไปแล้ว
แล้วอีกหลายท่านก็พูดอยู่ในประเด็นนี้นะครับ
ดังนั้นเป็นการซ้ำกับผู้อื่น ซึ่งขอท่านประธานวินิจฉัยประเด็นนี้ครับ ครับ
ผมว่ายังไงผมก็จะประท้วงอยู่อย่างนี้เหมือนกันนะครับท่านประธาน

ต่อครับ ขอบคุณท่านประธานครับ ต่อนะครับ ตามข้อกล่าวหานะครับยังไม่หมดนะครับ
พลเอกประยุทธ์ยังแอบอ้างสถาบันพระมหากษัตริย์
มาเป็นกรอบปิดบังความผิดพลาดล้มเหลว
ในการบริหารราชการแผ่นดินของตนเอง

ส่วนข้อหาของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ขอบคุณครับ ผมไพบูลย์นิติตะวันสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชารัฐ
ก็เมื่อกี้ท่าน รังสีมันนะฮะนะฮะ
ในญัตติที่ท่านอ้างว่ามีมันไม่มีคำว่าพลเอกประยุทธ์ไปอะไรต่างๆจุดๆๆอย่างที่ท่านพูด
ท่านพูดไปมันเกินยติอีกแล้วนะฮะ
ว่าให้ท่านถอนออกไปดีกว่าครับ
ถ้าท่านจะพูดตามญัตติเป๊ะๆอย่างที่ท่านประธานชวนกล่าวไว้อะไอ้นี่เกินญัตติอีกแล้ว
ท่านไพบูลย์ครับ การประท้วงของท่านคงต้องดูนิดนึงครับ
เพราะว่าตอนนี้ ท่านรังสิมันต์โรมกำลังอภิปรายกล่าวหาท่านนายกรัฐมนตรีคือพลเอกประยุทธ์
ในหัวข้อตามที่ญัตติเลยครับอยู่ในมือผมนี่นะ
ก็ก็ยังไม่มีอะไรนอกเหนือนะครับแต่นี้ผมก็ยังอนุญาตอยู่
นะครับเพราะนั้นคงยังไม่ต้องถอนแต่ถ้าเกินเลยแล้ว เราจะจะคอยเตือนนะครับ
ท่านมีสิทธิประท้วงครับ ครับต่อ ครับท่าน สุพิสารครับ ขอบคุณครับท่านประธานกราบเรียนท่านประธานครับผมสุพิสารภักดีนฤนาถครับ บัญชีราย
โดยเฉพาะเนื้อหาที่ท่านประธานชวน
พูดไว้เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันที่ สิบหก
เรื่องก่อนแจ้งที่ประชุมทราบนะครับว่าจะต้องทำอะไรได้บ้าง
เช่น การพูดซ้ำซาก ท่านใช้คำตอนท้ายว่า สี่สิบสอง ชั่วโมง
การพูดซ้ำซากเป็น เอกสิทธิ์ ของสสที่จะพูดได้ อนุโลมให้
นะฮะอันนี้คือประธานสั่งไว้วรรคสุดท้าย นะครับวรรคสุดท้ายนี่ ก็บอกว่าอนุโลมได้
แล้วท่านประธานชวนขึ้นทีไรท่านก็จะพูดแบบนี้ทุกท่านนะครับ
แต่ท่านกำชับเรื่องว่าอย่าพูดถึงบุคคลที่สามนะเป็นหลักนะครับ
กลับเรียนครับแล้วก็ที่ประชุมแห่งนี้ การประท้วงผมว่า
อย่าประท้วงเลยครับเสียเวลาครับขอบคุณครับท่านประธาน
ครับ ก็ขอความร่วมมือแค่นั้นแหละครับเรื่องการประท้วง
เพราะว่าในข้อบังคับเขียนไว้ชัดเจนนะครับ
ถ้ามีท่านสมาชิกยืนขึ้นพร้อมยกมือเนี่ย
ประธานต้องให้โอกาสผู้ประท้วงชี้แจง
ก็ไม่ทราบว่าจะต้อง หลีกเลี่ยงได้ยังไงนะครับ
แต่เพียงแต่ขอความร่วมมือว่าอย่าประท้วงที่ ที่ไม่ค่อยถูกต้อง เชิญต่อนะครับหลีกเลี่ยงสถาบันนะครับท่านรังสิมันต์ครับ เราจะได้คุย กันนานๆอภิปรายกันนานๆครับเชิญครับ ครับครับ ยัง ยังไม่ทัน ได้เริ่มอะไรเลยครับท่านประธานเอาแค่ข้อหาอยู่เลยครับ ส่วนข้อหาของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีคือการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ มีพฤติการทุจริตต่อหน้าที่แสวงหาประโยชน์อันมิควรได้โดยชอบ
ฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง
สาเหตุที่ผมต้องอภิปรายไม่ไว้วางใจต่อพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตร
เนื่องมาจากความล้มเหลวและไม่โปร่งใสของนายกรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรี
ที่มีต่อการบริหารราชการตำรวจ
จนกลายเป็นที่ซ่องสุมของกลุ่มผลประโยชน์ที่เกาะกลุ่ม
เพื่อหวังกอบโกยยศตำแหน่งไว้กับตนเอง พวกพ้องและผู้ที่เข้ามาสวามิภักดิ์ด้วย
ท่านประธานครับตำรวจนั้นสำคัญอย่างไร
เรารู้กันดีอยู่แล้วไม่ต้องอธิบายกันให้มาก
แต่ถ้าว่าการบริหารราชการงานตำรวจของพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิทย
ตั้งแต่สมัยคอสชเป็นต้นมาที่มีการมอบหมายให้พลเอกประวิตรดูแลตำรวจนั้น
กลับได้มีการปล่อยประละเลยให้ผู้ซึ่งไม่มีอำนาจหน้าที่เข้ามาบงการการแต่งตั้ง
โยกย้ายและเลื่อนตำแหน่งละเลยกฎเกณฑ์อันพึงมี
ก่อให้เกิดระบบอุปถัมภ์และการใช้เส้นสายในวงการตำรวจครับ
ต่อมาครับเมื่อผลเอกประยุทธ์เข้ามาดูแลตำรวจด้วยตัวเอง
ก็ยังปล่อยให้ผู้ที่กระทำการเหล่านั้นลอยนวลมีหน้ามีตามียศตำแหน่งอยู่ในวงการต่อไปได้
นี่หรือเปล่าครับที่ทำให้วงการตำรวจเป็นอย่างที่เราเห็นในทุกวันนี้
เพิกเฉยต่ออาชญากรรมแต่กระทำกับผู้บริสุทธิ์เปิดบ่อนไม่ว่าค้ายาไม่สอบเจอเจ้าพ่อแล้วน้อมนอบ

จากที่ควรจะเป็นผู้พิทักษ์สันติราชนะครับก็กลายเป็นผู้พิฆาตประชาชน
ทั้งหมดนี้จึงทำให้ผมจำเป็นต้องอภิปรายไม่ไว้วางใจ

อาจจะเป็นเรื่องเฉพาะทางที่มีศัพท์เทคนิคที่ไม่คุ้นหูของคนนอกวงการตำรวจอยู่บ้างนะครับ
ผมถือว่าการอภิปรายครั้งนี้ผมไม่ได้ทำด้วยตัวคนเดียว
ผมถือว่าผมกำลังอภิปรายร่วมกันกับพี่น้องนายตำรวจผู้ซื่อสัตย์สุจริตทุกท่านทั่วประเทศรวมไปถึงครอบครัวญาติมิตรสามีภรรยาพ่อแม่ลูกหลานตำรวจทุกท่าน เราจะมาร่วมแรงร่วมใจการอธิบายให้สังคมได้เห็นว่า
กำลังเกิดอะไรขึ้นกับวงการตำรวจ
เราจะปกป้องวงการตำรวจไปด้วยกัน
ลำดับแรกนะครับผมขออธิบายก่อนว่าแล้ว
พลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรมาเกี่ยวข้องอะไรกับการบริหารงานตำรวจ
เพราะหลายคนอาจจะเข้าใจว่าการแต่งตั้งเลื่อนขั้นโยกย้ายนายตำรวจเป็นอำนาจหน้าที่ของผบตรครับ
แต่ที่เกี่ยวข้องก็เพราะว่าตามพรบตำรวจแห่งชาติ
ได้กำหนดให้มีสิ่งที่เรียกว่าคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.
ซึ่งมีอำนาจหน้าที่ในการบริหารงานบุคคลทั้งโดยการออกกฎออกระเบียบข้อบังคับข้อกำหนดประกาศหรือมติต่างๆนะครับ
โดยตัวกตรนั้นนะครับจะประกอบไปด้วยนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน
ผบตรเป็นรองประธานแล้วก็จะมีข้าราชการส่วนอื่นๆตามที่ระบุเอาไว้ในสไลด์เลยนะครับ
เราจะเห็นนะครับว่ากตรนั้นเป็นเวทีที่ทำให้คนจากฝั่งรัฐบาลแล้วก็คนจากฝั่งตำรวจเนี่ยมาพูดคุยกัน
และตัดสินใจร่วมกันว่า งานของตำรวจเนี่ยจะเป็นยังไงการโยกย้ายของตำรวจจะเป็นอย่างไร
ด้วยอำนาจหน้าที่และกระบวนการเช่นนี้นะครับพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรในฐานะประธานกตร.
มีส่วนเกี่ยวข้องที่จะทำให้เกิดการแต่งตั้งหรืออยู่ในฐานะที่จะรู้ถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้น
หรืออย่างน้อยที่สุดนะครับท่านจะรับรู้จากการร้องเรียนต่างของตำรวจชั้นผู้น้อย
และย่อมมีอำนาจในการตัดสินใจไม่อนุมัติการแต่งตั้งเช่นว่านั้นได้
หรือต่อให้เพิ่งรับรู้ในภายหลังนะครับในฐานะที่เป็นนายกและรองนายกรัฐมนตรีที่เป็นหัวหน้าของรัฐบาล
ก็มีอำนาจที่จะดำเนินการให้มีการลงโทษบุคคลที่เกี่ยวข้องได้
ทั้งหมดนี้นะครับเป็นอำนาจหน้าที่ของตัวเองแท้ๆแต่ปรากฏว่าท่านนายกรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรีกลับละเลย
หรือยิ่งกว่านั้นครับเป็นส่วนหนึ่งของปัญหานี้เอง
ท่านประธานครับความผิดปกติในการแต่งตั้งนายตำรวจที่ผมจะกล่าวถึงต่อไปนี้
ผมขอเริ่มโดยให้ทุกท่านฟังจากคำสารภาพครับ
คำสารภาพของนายตำรวจด้วยกันเองว่าเขาพูดเอาไว้อย่างไร
คนแรกนะครับคือคุณวิสุทธิ์วานิชบุตรนะครับ
ผมจำเป็นต้องเอ่ยนามถึงคนนอกคนนี้นะครับแต่ไม่ได้เสียหายอะไร
ท่านเป็นอดีตนายตำรวจยศพลตำรวจตรีครับ
เคยให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนเมื่อเดือนกรกฎาคมปีห้าเก้าครับ

ลองดูที่เขาพูดนะครับว่าในการวิ่งเต้นไปอยู่บางสอนอ
ถ้าไม่มีผู้ใหญ่หนุนอาจจะต้องจ่ายเงินถึงแปดล้านบาทครับ
แต่ถ้ามีตัวจากผู้ใหญ่อาจจะจ่ายแค่สี่ล้านบาทเพราะจะเกรงใจกัน
อีกคนหนึ่งครับคือพันตำรวจเอกกันตะพงศ์นินขำครับ
ผู้กำกับสภบางบานที่โพสต์เฟซบุ๊กระบายความรู้สึกที่ไม่เป็นธรรม
หลังจากถูกคำสั่งเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ โดยย้ายจากงานสืบสวนสอบสวนไปเป็นฝ่ายธุรการ
ก็บอกในทำนองเดียวกันว่าทำดีไม่มีผลแต่ถ้ามีนายมีเงินมีตั๋วท่านจะได้ทุกอย่างในระบบนี้
ที่ผมยกคำของทั้งสองคนนี้มาสิ่งที่ผมสนใจ ที่สองคนนี้เขาพูดตรงกันก็คือมีตั๋วอยู่ในวงการตำรวจ
ตัวที่มีแล้วจะได้ทุกอย่างตัวที่มีแล้วอาจจะซื้อตำแหน่ง
ได้ในราคาที่ถูกลงกว่าครึ่ง
ท่านประธานครับสิ่งที่ผมกำลังจะแสดงให้เห็นต่อไปนี้
เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในยุคพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิทย์คุมตำรวจ
ซึ่งก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันคือตัวที่ว่ากันไหม
แต่คนที่รู้อยู่แก่ใจดีที่สุดคนที่กินอยู่กับปากอยากอยู่กับท้อง
เขานั่งอยู่ในรถสักคันหนึ่งเพราะยังไม่ถึงห้องประชุม
เรามาดูกันครับแล้วค่อยมาฟังจากคำตอบของเขาทีหลัง
เอกสารฉบับนี้ครับเป็นเอกสารที่ลงวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อย
เรื่องขอสนับสนุนขอรับการแต่งตั้งส่งถึงผบตรครับ
มีเนื้อหาขอสนับสนุนขอรับการแต่งตั้งนายตำรวจสามนายให้ได้ดำรงตำแหน่งต่างๆ
ที่ระบุเอาไว้ อ้างเหตุผลว่านายตำรวจดังกล่าวนะครับ
ได้ผ่านการอบรมหลักสูตรจิตอาสาได้ปฏิบัติภารกิจที่ศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสามอบหมายแล้ว
สมควรได้รับการสนับสนุนการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งที่ขอมาครับ
จำเหตุผลอันนี้ให้ดีนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาว่ากัน
ท่านประธานครับตอนที่เห็นหนังสือฉบับนี้ครั้งแรกครับผมไม่อยากจะเชื่อว่ามันคือตั๋วครับ
เพราะหน้าตาของมันก็คือหนังสือราชการดีนี่เอง
แต่ที่อดสงสัยไม่ได้ว่าหนังสือราชการเนี่ยมันมีการมาเขียนขอตำแหน่งกันแบบนี้ด้วยเหรอครับ
ท่านประธานครับประเด็นแรกสุดของเอกสารฉบับนี้อยู่ที่หน่วยงานที่เขียนขึ้นมาครับ
หน่วยงานนี้มีชื่อว่ากองบังคับการตำรวจมหาดเล็กราชวรรลบรักษาพระองค์
โดยท้ายหนังสือมีผู้ลงลายมือชื่อกำกับคือพลตำรวจตรีต่อศักดิ์สุขวิมลผู้กำกับการ ผู้บังคับการตำรวจมหาดเล็กนะครับในขณะนั้น
คำถามมีว่าแล้วพลตำรวจตรีต่อศักดิ์ในฐานะที่เป็นผู้บังคับการตำรวจมหาดเล็กมีหน้าที่ในการทำสิ่งเหล่านี้หรอครับ
การเขียนหนังสือขอสนับสนุนแบบนี้อาศัยกฎหมายอะไร แล้วถ้าไม่มีกฎหมายให้อำนาจ แล้วหนังสือฉบับนี้สถานะของมันคืออะไร
เริ่มต้นโดยให้แต่ละกองบังคับการตั้งคณะกรรมการขึ้นพิจารณาแต่งตั้ง
เฉพาะภายในหน่วยงานของตัวเอง

จากระดับกองบังคับการสู่ระดับกองบัญชาการ
และสู่ระดับผบตรให้สั่งแต่งตั้งอีกที
พูดง่ายคือแนวทางการพิจารณาแต่งตั้งนั้น
จะทำกันแบบกองใครกองมันไม่ก้าวไก่กองอื่น
ถ้าจะมีการเข้าข้ามกองกันก็ให้เป็นเรื่องของหน่วยงานที่
ระดับที่สูงกว่าเป็นผู้ดำเนินการ
จากนั้นเมื่อเรามาดูรายชื่อตำรวจสามนายครับ
ที่พลตำรวจตรีต่อศักดิ์ขอสนับสนุน
คนแรกนะครับเดิมเป็นสารวัตรสังกัดกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวสอง
ขอไปเป็นรองผู้กำกับในสังกัดกองบัญชาการสอบสวนกลาง
ซึ่งก็พบว่าได้ไปอยู่สังกัดหน่วยนั้นจริงๆคือบกปอศ.
คนที่สองครับเป็นสารวัตรสังกัดกองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองสอง

คนที่สามครับเป็นพบร้อยสังกัดกองบังคับการตชดภาคสี่

จะเห็นว่าหน่วยงานที่ทั้งสามคนเคยอยู่และขอไปอยู่หรือขออยู่ที่เดิมนั้น
ล้วนแต่เป็นคนละหน่วยงานกับกองบังคับการตำรวจมหาดเล็กของพลตำรวจตรีต่อศักดิ์ทั้งนั้น

สิ่งที่พลตำรวจตรีต่อศักดิ์ทำได้ก็คือการตั้งคณะกรรมการพิจารณาแต่งตั้งตำรวจ
เฉพาะภายในกองบังคับการตำรวจมหาดเล็กของตัวเองเท่านั้น
แล้วเสนอขึ้นไปยังกองบัญชาการสอบสวนกลางให้พิจารณาต่อไป
เมื่อส่งไปแล้วหน้าที่ของพลตำรวจตีต่อศักดิ์ก็หมดลงเท่านี้
แต่สิ่งที่พลตำรวจตรีต่อศักดิ์ทำคือไปเอาชื่อตำรวจที่ไม่ได้อยู่ในกองบังคับการของตัวเอง
ทำหนังสือขอสนับสนุนถึงพบตรโดยตรง
เพื่อให้สั่งแต่งตั้งไปยังกองบังคับการที่ไม่ใช่ของตัวเองอีก
และที่ยิ่งไปกว่านั้นครับคือบางรายนอกจากเป็นกองคนละกองบังคับการแล้วนะครับ
ยังเป็นคนละกองบัญชาการด้วย
ตัวพลตำรวจตรีต่อศักดิ์อยู่ใต้กองบัญชาการสอบสวนกลาง
กลับไปเขียนขอสนับสนุนให้ตำรวจที่อยู่ใต้กองบัญชาการตชดสตมได้
อันที่จริงนะครับการแต่งตั้งข้ามกองบัญชาการแบบนี้
ขนาดผู้บัญชาการสอบสวนกลางยังทำไม่ได้เลยด้วยซ้ำ
แล้วคนที่เป็นแค่ระดับผู้บังคับการในเวลานั้นอย่างพลตำรวจตรีต่อศักดิ์
มามีอำนาจยุ่งเกี่ยวมาขอสนับสนุนให้กับนายตำรวจที่อยู่นอกหน่วยงานตัวเองเนี่ย
ที่รับผิดชอบอยู่ได้อย่างไร
ท่านประธานครับหนังสือขอสนับสนุนฉบับนี้
เขียนขึ้นโดยบุคคลที่ไม่มีอำนาจหน้าที่
ขอให้แต่งตั้งนายตำรวจนอกหน่วยตัวเอง
มันคือสิ่งเดียวกับที่คุณวิสุทธิ์และคุณกันตะพงศ์
เรียกว่าตั๋วใช่ไหมครับ
ถ้าใช่แล้วเหตุใดบุคคลที่คุมตำรวจในช่วงที่มีหนังสือฉบับนี้ออกมา

จึงปล่อยให้มันเกิดขึ้นได้ครับ
พลเอกประวิทย์เคยรู้บ้างไหมครับ
ว่ามีนายตำรวจระดับแค่ผู้บังคับการ
กำลังเดินหนังสือฉบับนี้ถึงพบตร.
ในช่วงเวลาที่ท่านกำลังคุมตำรวจอยู่
แล้วคนที่มอบหมายงานให้พลเอกประวิทย์มาอีกทีหนึ่ง

ท่าน รู้เรื่องนี้หรือไม่ครับ

สมัยก่อนที่ท่านคุมตำรวจ ใช่ไหมครับและท่านถูกอภิปรายไปแล้ว
แล้วท่านก็หยุด ตอนนี้ท่านไม่ได้คุมแล้วเนี่ย
ท่านคิดว่าการอภิปรายนี่จะ
มันมีผลสืบเนื่องจนถึงปัจจุบันครับท่านประธาน
คือในขณะนั้นเป็นช่วงเวลาสองปีเอ่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ
ซึ่งเป็นเวลาคาบเกี่ยวกัน แล้วผมจะแสดงให้ท่านประธานได้เห็นครับ
ว่ามันมีผลต่อเนื่องถึงปัจจุบันอย่างไรนะครับ
ผมทราบดีครับว่าพลตำรวจพลเอกประวิตรนะครับท่านไม่ได้คุมตำรวจแล้วนะครับ
แต่ว่ามันมีผลที่เกี่ยวข้องกันเดี๋ยวจะได้เห็นกันครับ
ประเด็นที่สองนะครับพยายามหลีกเลี่ยง บุคคลที่สามนะครับ
ตามที่ท่านประธานชวนได้วินิจฉัย
ขอบคุณครับ ผมจะพยายาม ปฏิบัติ ตามที่ ท่านเป็นไปได้ท่านเรียกตำแหน่งก็ได้คร
ใช้ตำแหน่งก็ได้หรือสองย่อก็ได้ครับ

ผมอยากจะปรึกษาท่านประธานนิดเดียวว่า
ผมทราบดีครับว่าในการอภิปรายเนี่ย

เราจำเป็นต้องอภิปรายไปที่ตัว

รัฐมนตรีที่เรายื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ

แต่ที่มีการทำข้อเก่าหากันเนี่ย

บุคคลภายนอกเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะมีชี้แจง

ผมเองก็ไม่อยากจะมีคดีเพิ่มนะครับก็พยายามทำให้ตัวเองนะครับ
มีคดีให้น้อยที่สุดครับก็ขอบคุณครับ
คือ ตามข้อบังคับก็

เพราะฉะนั้นถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงหน่อย ได้ครับ
นะครับขอบคุณครับขอความร่วมมือครับครับ

พูดถึงก็จะพยายามทำให้บุคคลภายนอก
ไม่ได้รับความเสียหายนะครับ ครับ

ให้กับพลเอกประวิทย์มาอีกทีหนึ่ง

ท่านรู้เรื่องนี้หรือไม่
หรือว่ารู้แต่ก็ไม่ได้นำพา

มาถึงพวกพ้องของตัวเองได้

มีส่วนเกี่ยวข้องได้รับประโยชน์จากการใช้อำนาจหน้าที่

ผมขอพูดถึงเส้นทาง
พูดตามข้อที่จริงที่เกิดขึ้นนะครับ
เป็นเส้นทางอาชีพของพลตำรวจตรีต่อศักดิ์
ซึ่งต้องย้ำว่าไม่ได้จะเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจต่อบุคคลภายนอกนะครับ
แต่เป็นการเพื่อแสดงให้เห็นถึงการร่วมมือกัน

อย่างพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิทย์ว่า
ฉะไหนถึงปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
ซึ่งผมขอตั้งข้อสังเกตเป็นสามข้อนะครับ
ข้อแรกนะครับชีวิตราชการของพลตำรวจตรีต่อศักดิ์นั้น

เพราะท่านเพิ่งเข้ารับราชการตำรวจในตำแหน่งรองสารวัตร
เมื่อปีสี่หนึ่งครับตอนอายุที่สามสิบสามปี
ปกติคนที่เข้ามาขนาดนี้คงคาดหวังได้ยากครับ

ข้อที่สองครับตั้งแต่เริ่มรับราชการมา

พลตำรวจตรีต่อศักดิ์ก็เลื่อนขั้นตามมาปกตินะครับ
โดยในปี ห้าเก้า นะครับได้เลื่อนขั้นเป็น
ผู้กำกับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษหรือหน่วยคอมมาโด
เรามาถึงตรงนี้ก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแปลกใจใช่ไหมครับ
เพราะเส้นทางอาชีพของพลตำรวจตรีต่อศักดิ์
เกือบตลอดที่ผ่านมาก็ดูปกติทั่วไป
แต่ความผิดปกติจะเริ่มจากนี้ครับ
นั่นจึงมาสู่ข้อที่สามครับ
ตั้งแต่ปีหกหนึ่งจู่นะครับ
พลตำรวจตรีต่อศักดิ์ก็ได้รับการยกเว้นหลักเกณฑ์
ให้เลื่อนขั้นจากผู้กำกับการไปเป็นรองผู้บังคับการปราบปราม
ถัดมาแค่หกเดือนนะครับยังไม่ทันข้ามปี

ไปเป็นผู้บังคับการถวายความปลอดภัยและปฏิบัติการพิเศษ

ต่อมานะครับหน่วยนี้ก็เปลี่ยนชื่อเป็นกองบังคับการตำรวจมหาดเล็ก
นั่นเอง และอย่าคิดว่าหมดแค่นี้นะครับ

พลตำรวจตรีต่อศักดิ์ก็ได้รับการยกเว้นหลักเกณฑ์อีกครับ

เป็นรองผู้บัญชาการสอบสวนกลาง

คุณต่อศักดิ์มียศเป็นพลตำรวจโท
ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการสอบสวนกลาง
จากรองสารวัตรผู้มาสายสู่ผู้บัญชาการอนาคตรุ่งโลศ
ได้ด้วยผลจากการยกเว้นสามครั้งติดต่อกัน
ย้ำนะครับ สาม ครั้งติดต่อกัน
ผมก็ไม่ทราบนะครับว่าท่านเก่งกาดมาขนาดไหน
ถึงได้รับการอวยยศอวยตำแหน่งกันขนาดนี้
ท่านประธานครับการยกเว้นหลักเกณฑ์ที่พลตำรวจโทต่อศักดิ์
ได้รับนั้นมีส่วนเกี่ยวข้อง
และเป็นความรับผิดชอบของพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิทธิ
โดยตรง ซึ่งมันจะส่งผลต่อระบบคุณธรรม
ส่งผลต่อความเป็นธรรมในการเลื่อนขั้น
ของเจ้าหน้าที่ตำรวจมันจะสั่นสะเทือนไปถึงระบบ

เรามาลองดูกันที่ตัวหลักเกณฑ์ปกติกันก่อนครับ
ปัจจุบันนะครับหลักเกณฑ์ปกติจะมีกฎหมายเกี่ยวข้องสองฉบับนะครับ
ได้แก่ หนึ่ง กฎกตรว่าด้วยการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจ

ประกาศใช้เมื่อกลางปี หกหนึ่ง เช่นเดียวกัน
หลักเกณฑ์ดังกล่าวนะครับคือการกำหนดคุณสมบัติ
แก่ระยะเวลาขั้นต่ำในการดำรงตำแหน่ง

ซึ่งมีเนื้อหาเหมือนกันในกฎหมายสองฉบับ
ตามตารางที่แสดงให้ดูนะครับ
อธิบายง่ายๆนะครับการที่ตำรวจแต่ละนาย

คุณจะต้องได้ดำรงตำแหน่งก่อนหน้า
มาเป็นระยะเวลาขั้นต่ำตามที่กฎหมายกำหนด

ขึ้นเป็นสารวัตรตามที่ไฮไลท์สีฟ้านะครับ

หรือหากจะเลื่อนขั้นจากรองผู้บัญชาการ

ก็จะต้องดำรงตำแหน่งรองผู้บัญชาการ
มาแล้วอย่างน้อยหนึ่งปีเป็นต้น

แม้ว่าอาจจะถกเถียงกันได้ถึงข้อดีข้อเสีย

ให้กับนายตำรวจทุกคนได้พิสูจน์ตัวเอง

เช่นเมื่อรับราชการเข้ามาเป็นสารวัตร

ก็จะต้องปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนี้

ก่อนจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นไปเป็นสารวัตร

ตำรวจแต่ละนายก็จะต้องมุ่งสร้างผลงาน

ใครที่มีคุณภาพมีวินัยมีจริยธรรม

ประพฤติปฏิบัติให้เสียแก่เสียหายแก่องค์กร
ก็สมควรได้รับการเลื่อนขั้น

จึงช่วยสร้างความรู้สึกที่เป็นธรรม

เพราะทุกคนอยู่ภายใต้เงื่อนไขเดียวกัน
ไม่มีใครมีอภิสิทธิ์เหนือกว่าคนอื่น มีผู้ท้วงอีกแล้วครับ ท่านปรินาครับเชิญครับ ท่านประธานคะดิฉันนางสาวปรินาไกรคุปสมาชิกรัฐสภาขออนุญาตประท้วงผู้อภิปรายนะคะนอกประเด็นซึ่งท่านประธานก็ได้เตือน
ไปแล้วว่าปัจจุบันพลเอกประวิตรไม่ได้ดูแลตำรวจแล้วและผู้
กับท่านประธานว่ากำลังจะเข้าเรื่อง ผู้อภิปรายก็อภิ
ปรายมาพอสมควรแล้วนะคะดิฉันยังไม่ได้ยินเลยว่าที่อภิปรายไปมันเกี่ยวข้องกับพลเอกประวิตรยังไงรองนายกรัฐมนตรีที่ดูแลเรื่องน้ำ
เรื่องที่ดินทำกิน เรื่องหนี้นอกระบบ นะคะ เป็นการอภิปรายนอกประเด็นค่ะ ครับ เข้าใจแล้วครับ ครับก็ เชิญท่านรังสิมันต์ต่อครับ
แต่ให้ พยายามจะปูพื้นมานะครับว่าการบริหาร

ก็ขออนุญาตใช้ใช้ใช้เวลาตรงนี้หน่อยครับท่านประธาน

ขอบคุณครับท่านประธาน ท่านประธานครับ
และเมื่อตำรวจนะครับมุ่งเน้นการทำผลงาน
รักษาวินัยประพฤติปฏิบัติตนโดยชอบแล้ว
ผลประโยชน์จากการที่ตำรวจมุ่งทำผลงาน

ประชาชนก็จะสามารถพึ่งพาตำรวจทุกนาย

ในทางกลับกันครับหากไม่มีหลักเกณฑ์
หากสามารถล่นเวลาเพื่อเลื่อนขั้นได้เร็ว

แต่จะวิ่งเต้นเพื่อยกฐานะของตัวเอง

โดยไม่ต้องทำงานไม่ต้องรักษาวินัย

ที่ไร้เส้นสายก็ไม่คิดจะทำอะไรเพราะทำไปก็ไม่มีใครเห็นและแบบนี้สุดท้ายจะมีตำรวจคนไหนเป็นที่
พึ่งของประชาชนได้ ท่านประธานครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าหลักเกณฑ์ที่ว่านี้มันมีอยู่ในทั้งกฎกตลและใน
สำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งตัวพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตร
ทั้งคู่ต่างก็มีหน้าที่ต้องรักษาไว้
ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายทั้งสองฉบับ

ตอนนั่งประชุมกตลก็ยกเว้นกฎกตล.
พอไปประชุมคอรมอก็ยกเว้นประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี
ทำให้หลักเกณฑ์ที่เขียนมาเสียดิบดี
สุดท้ายก็กลายเป็นแค่เพียงเศษกระดาษ
ท่านประธานครับการยกเว้นหลักเกณฑ์ที่มีกฎหมายเขียนไว้ถึงสองฉบับ
บังคับใช้โดยสององค์กรที่แตกต่างกัน

แต่คนอย่างพลเอกประยุทธ์กับพลเอกพลเอกประวิตรเนี่ยกลับทำมันสำเร็จ
ในการใช้เทคนิคทางกฎหมายหาข้อยกเว้นให้กับการกระทำของตัวเอง
โดยไม่สนว่ามันได้ทำให้คนทำงานต้องเสียกำลังใจ
คนที่หวังเติบโตก็หันไปวิ่งเต้น

สนว่ามันได้ทำลายระบบคุณธรรม

การยกเว้นหลักเกณฑ์สามครั้งติดต่อกัน

จากผู้กำกับเลื่อนเป็นรองผู้บังคับการ
หลักเกณฑ์คือต้องเป็นผู้กำกับการ ห้า ปี

ประหยัดเวลาไปสามปีสองเดือน

หลักเกณฑ์คือต้องเป็นรองผู้บังคับการห้าปี

ดิฉันขออนุญาตประท้วงผู้อภิปรายนะคะ

เพราะว่ายังไม่เข้าประเด็นสักทีเลย

มันก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพลเอกประวิตร
อยากจะให้ผู้อภิปรายเนี่ยเข้าประเด็นสักทีนะคะ
ว่าพลเอกประวิทย์เนี่ยทำผิดตรงไหน

เรื่องน้ำเรื่องที่ดินเรื่องการกู้นอกระบบ

เพราะฉะนั้นขอให้ผู้อภิปรายเนี่ย
อภิปรายในประเด็นเลยนะคะ
ตรงเลยดีกว่าว่าทำผิดตรงไหนนะคะ
เพราะว่าการวิ่งเต้นนี้ไม่เกี่ยวกันเลยค่ะ
พลเอกประวิตรดูเฉพาะเรื่องน้ำที่ดินและกู้นอกระบบนะคะ

เชิญ ท่านปูเรื่องมาก็ยาวพอสมควรแล้วครับ เดี๋ยวจะกลาย กลายกลายเป็นอภิปรายท่านอื่นไปบุคคลที่สามไป นะครับขอบคุณครับ คือ การยกเว้นหลักเกณฑ์มันต้องอาศัยการร่วมมือกันครับ
ต่อเพียงแต่กระชับอีกนิดหนึ่งเลยครับ
ทีนี้หลังจากนั้นนะครับท่านก็เป็นรองผู้บังคับการห้าปี

แต่ปรากฏว่าเป็นจริงแค่หนึ่งปี

ผ่านการยกเว้นหลักเกณฑ์ของพลตำรวจโทต่อศักดิ์
จากผู้กำกับสู่รองผู้บัญชาการ
จากที่ควรจะใช้เวลา สิบสอง ปี
ปรากฏว่าท่านใช้เวลาจริงแค่สามปีสี่เดือน
ประหยัดเวลาไปทั้งสิ้น แปดปีแปดเดือนครับครับ พอแล้ว

ผมก็อยากจะเบิกเนธให้พลเอกประยุทธ์

ผลผลิตของการยกเว้นหลักเกณฑ์ที่พวกท่านทำ

ออกหนังสือขอสนับสนุนให้ตำรวจหน่วย

คู่ควรแก่การยกเว้นหลักเกณฑ์สามครั้ง
ติดต่อกันจริงเหรอครับ

มีคลิปภาพและเสียงของพลตำรวจโทต่อศักดิ์

กระทำวิสามันฆาตกรรมคดีผู้มีอิทธิพล
เสนอเงินรางวัลนำจับถึงหนึ่งล้านบาท
ผมก็ไม่ทราบนะครับว่าท่านมีเงินทองมาจากไหน

คนที่พลเอกประยุทธ์กับพลเอกพลเอกประวิตร

ฉะไหนวันนี้จึงมาพูดอะไรแบบนี้
นี่หรือครับคือคนที่คู่ควร

ยังถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับการขนย้ายยาเสพติด
เป็นยาไอซ์ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม ซึ่งผมก็ไม่ทราบนะครับว่าพลตำรวจโทต่อศักดิ์ทำ
ลงไปในบุคคลข้างนอกมากจนเกินไปแล้วนะครับ

มีผลกระทบเกี่ยวข้องกับ

พลเอกประวิตรรองนายก

ถ้าหากว่าท่านยังยืนยันที่จะพูดบุคคลข้างนอกอีก
ท่านสุชาติท่านประธานสุชาติคนก่อนทำหน้าที่ก็เตือนท่านมาหลายครั้งแล้ว
นะครับฉะนั้นขอเตือนท่านอีกเป็นเป็นครั้งสุดท้ายเกี่ยวกับเรื่องบุคคลข้างนอก
ถ้าท่านยืนยันอยู่ผมจะได้ห้ามไม่ให้ท่านพูดเรื่องนี้นะครับ
และการที่พลตำรวจโทต่อเต่าถูกสงสัย
และอยู่ในระหว่างการตรวจสอบว่าเกี่ยวข้องหรือไม่
เพราะเหตุใดจึงได้รับการยกเว้นหลักเกณฑ์แบบนี้
นั่งอยู่ในนั้นยกเว้นหลักเกณฑ์ให้พลตำรวจโทต่อเต่า
เป็นเพราะเขาคือนายตำรวจที่ถึงพร้อมทั้งในความสามารถและระเบียบวินัย
ไม่ประพฤติเสื่อมเสียควรค่าแก่การยกเว้นให้จริง
หรือที่แท้แล้วครับเป็นเพราะก่อนหน้านั้นก็เคยมีใครบางคน
เขียนขอสนับสนุนพลตำรวจโทต่อศักดิ์ เอ่อต่อต่อเต่าครับต่อเต่าครับ
ส่งมาให้พลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิทย์เพื่อให้ยกเว้นหลักเกณฑ์ให้กันแน่
สรุปแล้วกติกาจะยังเป็นกติกาหรือไม่ หรือว่าตัวบุคคลได้เป็นกติกาไปเสียแล้ว
ท่านประธานครับเพื่อให้เห็นภาพที่เป็นรูปธรรมมากขึ้น
ผมขอนำเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการยกเว้นหลักเกณฑ์สองครั้งหลังของพลตำรวจโทต่อเต่าครับ
มาให้ดูกันเพื่อให้เห็นกันชัดเลยว่าพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิทย์เนี่ย
มีความรับผิดชอบต่อเรื่องนี้โดยตรงตามที่ท่านประธานได้แนะนำ
เอกสารแรกนะครับคือรายงานการประชุมกตลครับเมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ
ครั้งนั้นนะครับพลเอกประวิทย์เป็นประธานพิจารณาการแต่งตั้งตำรวจ
ในเอกสารครับพบรายชื่อนะครับลำดับที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองครับ
พันตำรวจเอกต่อเต่าครับอยู่ในรายการเสนอให้เลื่อนขั้นจากรองผู้บังคับการเป็นผู้บังคับการอยู่ด้วย
ระบุเอาไว้ในหมายเหตุเป็นการเฉพาะว่าเป็นกรณีขอรับความเห็นชอบที่ไม่ได้เป็นไปตาม
กฎกตร เนื่องจากไม่มีรายชื่ออยู่ในบัญชีข้อมูลผู้เหมาะสม
และมีระยะเวลาการดำรงตำแหน่งที่เป็นอยู่ไม่ครบตามหลักเกณฑ์
รวมถึงครับขอให้นำเสนอคอรมออนุมัติยกเว้นหลักเกณฑ์

เกี่ยวข้องเต็มๆกับพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรแน่นอนครับ
ที่น่าสนใจคือตามรายงานที่บันทึกไว้นั้น
ประธานค่ะ ที่ประชุมก็มีการหารือกัน
เรื่องอะไรครับ ค่ะท่านประธานคะขอประท้วงตามข้อหกสิบเก้านะคะ ประเด็น
ก็ยังวนอยากจะให้ช่วยเข้าประเด็นเลย

ใจความอยู่สี่บรรทัด ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้เข้าข่ายเลยว่า
บทบาทหน้าที่ส่วนไหนที่กำลัง อยากจะถูกอภิปรายอยู่เนี่ยค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ยังไปกล่าวพาดพิงบุคคลที่สามแล้วก็เหมือนตามที่ท่านประธานสุชาติได้แจ้งนะคะ
ตอนนี้ท่านประวิทย์เท่าที่ทราบคือไม่ได้ดูตำรวจแล้วค่ะขอบ

และตอนนี้เท่าที่ผมติดตาม ท่านก็กำลังโยง เข้า มาให้เห็น
จากคำสั่งที่ที่ท่านเอาขึ้นมาโชว์เมื่อกี้
ฉะนั้นเราเราติดตามไปอีกนิดหนึ่ง
ขอบคุณครับท่านประธาน เปลี่ยนไปใช้ ตัวอักษรย่อแทน
อย่าไป เล่นบุคคลข้างนอกหรือเล่นบุคคลที่สามจนเกินไปเอา

ในขณะที่รองนายกรัฐมนตรีท่านบริหารราชการแผ่นดิน

นะครับเชิญท่านรังสิมัน อภิปรายต่อครับ ท่านประธาน ท่านประธานค่ะ ท่านท่านปรินาครับถ้าจะอภิปรายถ้าจะประท้วงประเด็นเดิม
ผมได้วินิจฉัยไปแล้วนะครับ ดิฉันจะประท้วงท่านประธานนะคะ
ข้อเก้าค่ะ ค่ะ ข้อเก้าค่ะดิฉันอยากให้ท่านประธาน ประท้วงผมผิดข้อ บังคับ
ควบคุมการประชุมเพราะว่าก่อนที่ท่านประธานจะขึ้นเป็นประธานเนี่ย
สุชาติตักเตือนหลายครั้งแล้วในเรื่องการอภิปรายพาดพิงถึงคนอื่น
ในเรื่องของการไม่เข้าประเด็นสักทีแล้วก็พอท่านมานั่งเป็นประธานเนี่ย
ท่านก็วินิจฉัยไปแล้วแล้วก็บอกไปแล้วว่าจะเตือนเป็นครั้งสุดท้ายว่าให้เข้าประเด็น
และถ้าผู้อภิปรายไม่เข้าประเด็นท่านประธานก็พูดว่าท่านประธานเนี่ยจะไม่ให้อภิปรายแล้วในประเด็นนี้

นะคะทีนี้ท่านท่านยังคงขอให้ท่านเด็ดขาดค่ะเมื่อท่านมีดำริไปแล้ว
ให้ท่านเด็ดขาดเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยตอนนี้ผ่านไปสามสิบนาทีประชาชนยังไม่ได้ประโยชน์เลย นะคะ
ยังไม่เห็นเลยว่าทุจริตอย่างไร
พอแล้วครับพอแล้วครับ ผมผมวินิจฉัยได้แล้ว
คือ หลังจากผมเตือนไปแล้วท่านรังสิมันต์โรมก็เริ่มเข้าสู่ประเด็นแล้ว
ผมฟังดูก็มองเห็นนะครับฉะนั้นเราเปิดโอกาสให้ ท่านอภิปรายต่อนิดหนึ่ง
ถ้าหากว่าท่านยังยืนยันจะพูดแต่เรื่องคนข้างนอกอยู่ผมก็จะสั่งให้ท่านหยุดพูดเรื่องนี้ทันทีนะครับ
เชิญครับท่านรังสิมันต์โรมอภิปรายต่อเลยครับ
ครับท่านประธาน ท่านประธานคะ ท่านประธานคะ
คุณปรินาครับผมวินิจฉัยแล้วถือว่า จบนะครับ
เชิญท่านรังสิมันต์โรมครับ สิ่งที่ผมพูด ทั้งหมดนะครับก็เพื่อให้เห็นถึงการร่วมมือกันของคณะรัฐมนตรีและบุคคลภายนอก
ซึ่งบุคคลภายนอกผมจะพยายามพูดเฉพาะข้อเท็จจริงนะครับเพื่อให้ท่านประธานได้สบายใจ
ทีนี้ถ้าเราไปดูตามรายงานนะครับที่บันทึกไว้ที่ประชุมก็มีการหารือกันถึงกรณีของตำรวจนายอื่นๆครับ
เช่นในลำดับ หนึ่งร้อยสี่สิบหก หนึ่งร้อยแปดสิบสาม หนึ่งร้อยห้าสิบสอง สองร้อยสามสิบห้า ว่ามีความเหมาะสมกับตำแหน่งที่เสนอมาหรือไม่
ถ้าไม่แล้วสมควรแต่งตั้งไปเป็นอะไรแทน นั่นหมายความว่าที่ประชุมกตลมีสิทธิ์ครับ
ที่จะเห็นแย้งได้มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนแปลงได้
ไม่ใช่ว่าต้องไปรับตามที่เสนอกันมา
แต่พอเป็นลำดับที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองครับพันตำรวจเอกต่อเต่าครับ
สิ่งที่บันทึกไว้มีเพียงแค่มติว่าเห็นชอบตามที่เสนอมา
อนุมัติยกเว้นให้ในชั้นกตลและจะเสนอต่อในชั้นครม.
ทำราวกับว่าเห็นชื่อนี้แล้วรู้ทันทีครับว่าต้องเสนอแบบนี้ทันที
อีกชิ้นหนึ่งครับเป็นรายงานการประชุมกตล.
เช่นเดียวกันครับเมื่อปลายเดือนสิงหาคม สองพันห้า
ครั้งนั้นครับพลเอกประยุทธ์นะครับนั่งหัวโต๊ะเป็นประธานด้วยตัวเอง
ก็พบชื่อลำดับที่ แปดสิบเก้า เป็นพลตำรวจตรีต่อเต่าครับ
เสนอเลื่อนจากผู้บังคับการเป็นรองผู้บัญชาการ
หมายเหตุเดิมครับคือขอยกเว้นหลักเกณฑ์
ซึ่งก็เป็นเหมือนเดิมครับกตลก็มีมติอนุมัติยกเว้นหลักเกณฑ์ให้
และจะเสนอต่อคอรมออนุมัติต่อโดยไม่มีร่องรอยของการถกเถียง

ท่านประธานครับย้อนกลับไปเมื่อต้นเดือนสิงหาคม
ตอนที่พลเอกประยุทธ์เพิ่งเข้ามารับตำแหน่งคุมตำรวจใหม่ๆ
ท่านพูดเองแท้ครับ ว่าจะไม่ให้มีการซื้อขายตำแหน่ง
การแต่งตั้งตำรวจต้องเป็นไปโดยสุจริตซื่อสัตว์ยุติธรรม
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าบอกเป็นนัยยะว่าตอนที่พลเอกประวิตรคุมตำรวจอยู่

แต่พอผ่านมาแค่ถึงปลายเดือนครับพลเอกประยุทธ์ก็มี
การยกเว้นหลักเกณฑ์ให้กับพลตำรวจตรีต่อเต่า
เสียแล้วผมขอถามพลเอกประยุทธ์หน่อยว่า
ในครั้งนั้นที่ท่านยกเว้นหลักเกณฑ์ให้กับพลตำรวจตรีต่อเต่าต่อเต่าเนี่ย
ท่านกล้ายืนยันหรือไม่ว่าคือการแต่งตั้งตำรวจที่สุจริตซื่อสัตย์ยุติธรรม

แล้วอย่าลืมนะครับว่าวันที่ท่านอนุมัติน่ะ
มันเกิดขึ้นหลังจากที่ท่านต่อเต่าเนี่ย
เขียนหนังสือขอสนับสนุนให้ตำรวจนอกหน่วยปรากฏขึ้นมาแล้ว
ท่านยังกล้าที่จะยกเว้นหลักเกณฑ์ให้กับคนที่กระทำการแบบนี้ได้หรือครับ
ทำแบบนี้แล้วท่านต่างอะไรกับพลเอกประวิทธิ์
ท่านประธานครับในรายงานกตลสองฉบับ
ไม่ได้มีแค่พลตำรวจโทต่อเต่าคนเดียวนะครับ
ยังมีชื่อนายตำรวจอีกจำนวนหนึ่งที่พ่วง
ท่าน รังสิมันต์ครับ
ผมเตือนท่านเป็นครั้งสุดท้ายไปแล้วนะครับ
ผมจะไม่อนุญาตให้ท่านพูดถึง บุคคลข้างนอกอีกแล้วนะครับ
ถ้าท่านจะอภิปรายต่อไปท่านก็ต้องเข้าสู่ประเด็นความเสียหายที่เกิดขึ้น
ไม่ใช่โยงไปถึงนายตำรวจข้างนอกไปเรื่อยไล่ไปเรื่อยไล่ไปเรื่อย

ท่านต้องเข้าสู่ประเด็นว่าความผิดพลาดบกพร่องของท่านนายก
กับของท่านรองนายกมีความเสียหายอะไรยังไงนะครับ
แต่นี่ท่านเล่นเรียงไล่ไปไล่ไปข้างนอกผมไม่อนุญาตให้พูดอีกนะครับ
ประท้วงท่านประธานครับประท้วงท่านประธานครับ ท่านประธานค่ะ

เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเชิญท่านที่อยู่ข้างหลังท่านรังสิมันโรม

ผมนิติพลผิวเหมาะบัญชีรายชื่อจากพรรคก้าวไกลนะครับ
ขอประท้วงท่านประธานตามข้อบังคับ

ท่านประธานต้องวางตัวเป็นกลางนะครับ
ประกอบกับข้อ สามสิบเก้า วรรคหนึ่ง ประกอบกับรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ วรรคสามนะครับ
ตอนนี้สสรังสิมันต์โรมของเราได้พยายามอธิบายตามขั้นตามตอนนะครับประธาน
ในขณะเดียวกันข้อประท้วงท่านประธานในกรณีที่ว่าท่านประธานต้องวางตัวเป็นกลางนะครับ
เมื่อกี้ผมเห็นท่านประธานใส่หูฟังนะครับ
ท่านประธานเป็นประธานในที่ประชุมแห่งนี้ นะครับ พิจารณาจากการประชุมใช้วิจารณญาณของตัวเองในการประชุมนะครับ
ไม่ใช่รับคำสั่งจากข้างนอกนะครับประธานขอบพระคุณครับ
ผมต้องขอให้ท่านถอนคำพูด ที่บอกว่าประธานรับคำสั่งจากข้างนอก
เรียนท่านประธานครับนิติพลผิวเหมาะบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ
ขอถอนคำพูดที่ท่านประธานที่ว่าท่านประธานรับคำสั่งจากภายนอกนะครับ
สิทธิ์ที่จะร้องขอต่อประธานสภาเพื่อประกาศคำโฆษณาได้ภายในสามเดือนครับท่านประธาน

อย่างนี้ท่าน ผมขอวินิจฉัยครับว่า
ท่านต้องดู มาตราหกสิบเก้า ในวงเล็บสามเนี่ย นะครับและวงเล็บสี่
เขาห้ามไม่ เอ่ยชื่อถึงบุคคลภายนอก โดยไม่จำเป็น
แต่นี่ท่านรังสิมันต์โรม เอาชื่อบุคคลภายนอกพูดตลอด

ถ้าผมอนุญาตให้ท่านรังสิมันต์โรม พูดต่อผมก็ผิดข้อบังคับครับ
ฉะนั้นผมอยากผมไม่ได้ห้ามท่านรังสิมันต์โรมอภิปราย
เพราะท่านมีสิทธิ์อภิปรายเต็มที่
แต่เราก็ต้องรักษาข้อบังคับด้วยกันทุกฝ่าย
ถ้าผมประธานทำผิดข้อบังคับพวกท่านก็ประท้วงได้
เห็นไหมครับวันก่อนที่ผมถูกประท้วง ว่า
ผมปฏิบัติไม่เสมอภาคไม่เป็นกลาง
มีผมผม ผิดพลาดผมยอมรับ เลยนะครับ ท่านประธานครับผมขอประท้วงท่านประธานครับ
ฉะนั้นท่านรังสิมันโรมครับขอขอ ขอขอเตือนท่านว่า
ออกจากประเด็นบุคคลข้างนอกเลยครับ
ให้เข้าสู่ประเด็นว่าความผิดพลาดบกพร่องของท่านนายก
และท่านรองนายกมีอะไรยังไงเอาตรงนี้เลยครับ
ผมปล่อยท่านพูดเต็มที่เลยครับ เชิญ ท่านอภิปราย ต่อเลยครับท่านประธานครับผมยัง คงประท้วง
ท่านค่ะ ท่านประธานค่ะดิฉันขอประท้วงค่ะ
ท่านปรินาประท้วงเรื่องอะไรครับ ค่ะท่านประธานคะ
ดิฉันน่ะเชื่อฟังท่านประธานนะคะแต่ผู้อภิปรายเนี่ย
ไม่เชื่อฟังท่านประธานและผู้ประท้วงเมื่อกี้เนี่ย
ก็ไม่เชื่อฟังท่านประธานและแถมดูหมินท่านประธานด้วย
ฉันจึงขอให้ท่านประธานเนี่ยไล่ผู้ที่ไม่เชื่อฟัง
ออกไปนอกห้องให้หมดเลยนะคะ คุณคุณปรินาไม่ต้องมาสั่งประธานนะครับ
ผมมี ประธานมีมาตรการมีขั้นตอนที่จะดำเนินการ
คือสภาเราจะอยู่ได้ด้วยความประนีประนอมกันนะครับ
ความเข้าใจกันไม่ใช่จะหักหารกันไปเลยเนี่ย
มันก็คงไม่ใช่ นะครับฉะนั้นผมขออนุญาต ท่าน
ผมวิโรธครับท่านประธานครับผมขอประท้วงท่านประธานสั้น
วิโรธประท้วงเชิญครับ ตามข้อบังคับ
ข้อที่เก้านะครับท่านประธานครับที่ผมขออนุญาตประท้วงท่านประธาน
ท่านประธานไม่วางตัวเป็นกลางก็เพราะว่าการอภิปรายของท่านรังสิมันเนี่ย
เป็นการอภิปรายถึงพลเอกประวิทย์และพลเอกประยุทธ์
ที่ใช้อำนาจหน้าที่ในการแต่งตั้งข้าราชการโดยมิชอบทำลายระบบคุณธรรม
ดังนั้นจึงมีความจำเป็นในการเอ่ยชื่อถึงนายตำรวจ ที่ได้รับผลกระทบ
ทั้งเชิงบวกและเชิงลบและนี่คือความจำเป็นในการเอ่ยชื่อ
ถึงบุคคลภายนอกเพราะมีส่วนเกี่ยวพันกับการประพฤติมิชอบ
ของพลเอกประวิทย์และพลเอกประยุทธ์อย่างชัดเจน
นี่จึงมีความจำเป็นครับท่านประธานครับ
และท่านประธาน เกิดมีเกิดมีคำวินิจฉัยว่าไม่จำเป็น
ผมคิดว่าท่านประธานกำลังทำผิดข้อบังคับ
ข้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคือชี้แจงแทนพลเอกประวิตรและชี้แจงแทนพลเอกประยุทธ์
ซึ่งขอให้ท่านประธาน วินิจฉัยอีกครั้งหนึ่งครับท่านประธานนะ

วินิจฉัยประเด็นของท่านวิโรจน์ประท้วง
ผมมองเห็นความจำเป็นที่คุณรังสิมันต์โรมต้องปูพื้น
ตั้งแต่ผมนั่งรถออกจากบ้านมาผมเปิดฟังการประชุมสภาตลอด
ฟังท่านติดตามท่านรังสิมันต์โรมพูดมาโดยตลอด
ท่านรังสิมันต์โรมเอ่ยถึงบุคคลข้างนอกมาโดยตลอด
จนกระทั่งผมขึ้นมาเปลี่ยนท่านสุชาติ
ลงไปทำภารกิจส่วนตัวท่าน
จะหาว่าผมไม่รับฟังได้ยังไงให้โอกาสแล้ว
แต่เราให้เอ่ยถึงบุคคลข้างนอก
จำเป็นจริงเท่านั้น
ท่านก็ได้เอ่ยมาแล้วประธานก็ได้ให้โอกาสแล้ว
ท่านสุชาติก็เตือนมาหลายครั้งแล้ว
มันได้พอประมาณแล้วล่ะครับท่านรังสิมันโรมครับ
พูดถึงนายตำรวจที่เป็นอักษรต่อท่านก็พูดไปแล้ว
ชื่อจริงชื่อเต็มชื่อพูดมาหมดแล้ว
นายตำรวจโน้นโน้นนี่นี่พูดมาหมดแล้ว
นี่เกินเกินพอแล้วครับประธานเนี่ยจะผิดข้อบังคับเสียเองนะครับ
เขาฟ้องเฉพาะคุณรังสิมันโรมไม่พอนะครับ
ประธานที่อนุญาตให้พูดก็ถูกฟ้องด้วย
ฉะนั้นขอให้คุณรังสิมันโรมปฏิบัติตามนี้นะครับ
เพราะถ้ายังไปพูดย้อนถึงบุคคลภายนอกต่อไปอีก
ผมจะขอให้ท่านหยุดพูดประเด็นนี้
ถ้าไม่ยอมหยุดก็คงต้องให้นั่งลงแล้วครับ
ครับท่านประธานครับขออนุญาตประท้วงท่านประธานครับ

ท่านประธานที่เคารพครับกับผมรังสิกรที่มาต่อริกะ ส

ษฎร ขออนุญาตประท้วงท่านประธานตามข้อเก้าครับ
ท่านประธานได้ปฏิบัติหน้าที่โดยถูกต้องแล้วครับ
กระชับแล้วก็วิจัยได้ถูกต้องครับ
ขอให้ท่านประธานนั้นได้ปฏิบัติต่อไป
ใน ญัตติในการประชุมครับ

ครับผมก็พยายามควบคุมการประชุมเต็มที่

อยากจะให้ท่านได้อภิปราย
ท่านนายก ท่านรองนายก
ทำความเสียหายชาติเมืองไงท่านพูดมา
นะครับลงแต่บุคคลภายนอกเท่าที่จำเป็น
เท่านั้นผมเห็นท่านใช้อักษรต่อเต่าแทน
แล้วก็เข้าเรื่องเลยนี่ใช้ได้ครับ

ผมก็จะพยายามปฏิบัติตามที่ท่านประธานได้กรุณาแนะนำนะครับ
ครับเชิญครับ แต่ก็เรียนชี้แจงเผื่อท่านประธานวินิจฉัยรอบหน้านะครับว่า

ผมพูดถึงการยกเว้นหลักเกณฑ์ต่าง

ยังไงท่านประธานก็ช่วยกรุณา

ไปไปพิจารณาในการวินิจฉัยรอบหน้าด้วยนะครับ

ในรายงานกตลสองฉบับนี้นะครับ
ไม่ได้มีแค่พลตำรวจโทต่อเต่าคนเดียวนะครับ

พ่วงท้ายหมายเหตุขอยกเว้นหลักเกณฑ์เหมือนกัน
และได้รับการอนุมัติไปเรียบร้อยเช่นในปีหกหนึ่งครับ
มีชื่อพันธุ์ตำรวจเอกจอจานครับ

ท่านประท้วงเรื่องอะไรครับ
ท่านประธานผมขอประท้วงตามข้อบังคับ

กำลังฝ่าฝืน ต่อคำสั่งของท่านประธาน

ว่านำบุคคลภายนอก

แล้วก็การเอ่ยนั้นแม้จะใช้อักษรย่อ
แต่ว่าเอกสารตามที่เสนออยู่

ซึ่งก็ตามข้อบังคับที่ร้อยแปด

แต่ว่าผมอยากจะกลับเรียนท่านประธานอีก

เมื่อกี้มีผู้ประท้วงว่า

ผมขออนุญาตเรียนเลยครับว่า

แต่ว่าเหตุที่เกิดปัญหาขึ้นนั้น

อภิปรายออกจากนอกข้อบังคับ
ดังนั้นผู้ประท้วงก็ยังต้องประท้วง

เหตุมาจากผู้อภิปรายไม่อยู่ในประเด็นครับ
แล้วก็พาดพิงไปถึงบุคคลภายนอกครับ

ครับผมขอวินิจฉัยนะครับ
ผมก็ได้เตือนคุณรังสิมันโรมไปแล้ว

ก็ ได้อภิปราย ก่อนครับท่านประธานครับ
มีแนวโน้มที่ที่ดีขึ้น

บุคคลภายนอกที่เป็นอักษรย่ออยู่

ฉะนั้นผมยังให้โอกาสท่านรังสิมันโรม

ถ้าครั้งต่อไปผมก็คงต้องขอให้ท่านนั่ง

ท่านประธาน ทั้งหมดนี้นะครับ

เห็นชื่อแล้วก็เอออห่อหมกท่านประธานค่ะ

ท่านรังสิมันต์โรมท่านรังสิมันต์แป๊บเดียวครับ
คุณปรินาประท้วงเรื่องอะไรครับ

ไม่ใช่ผมไปปกป้องท่านรังสิมันโรมนะครับ
เขาก็โยงมาถึง

ประธานกตลของ

ฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องที่เขาอภิปรายได้

ท่านคะท่านยังไม่ฟังคำประท้วงของดิฉันเลย
ท่านจะวินิจฉัยได้ยังไงคะมันเข้าใจแล้วครับ
ดิฉันยังไม่พูดเลยว่าดิฉันประท้วงเรื่องอะไร

พลเอกประวิทย์เนี่ยหลับในห้องประชุมเนี่ยค่ะ

ประท้วงท่านประธานข้อเก้าด้วยเลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม ทบทวนครั้งหนึ่งผมผมถอนก็ได้ครับท่าน ประธานครับ เพื่อให้ บรรยากาศของที่ ประชุม เป็น กลางค่ะท่านกำลัง เอาใจ ฝ่ายค้านหรือเปล่าคะท่าน

ค่อยสุภาพ ให้โอกาสดิฉันประท้วงเนี่ยนะคะตาม
สิทธิ์ของสสนะคะ นะคะท่านท่านประธานครับผมผม เดี๋ยวเดี๋ยว
ท่านรังสิมันต์โรม มันมันมันเป็นเรื่อง
ฝาดหรือยังไง ผมยินดีถอนครับให้รักษาบรรยากาศการประชุมครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ท่านท่านต้องถอนนะครับถ้าหากว่าท่านได้กล่าวคำตามที่
คุณปรินาประท้วงนะครับเพราะว่าพลเอกประยุทธ์
พลเอกประวิตรหลับในห้องประชุมนี่ ท่านต้องถอนเลยนะครับ
ผมถอนครับแล้วก็ ถอนครับ ถอนครับท่านท่านต้องถอนให้ชัดเจน
ถอนว่าหลับก็ได้ครับหลับ ครับตื่นก็ได้ครับถอนแล้วใช่ไหมครับ
ก็ ท่านประธาน คุณปรินาเขาถอนแล้วนะครับ โอเคครับ
เชิญเชิญอภิปรายต่อเลยนะครับ ท่าน ขออนุญาตประท้วง
พิเชษ ครับกลับเรียนท่านประธานที่เคารพ มันกำลังจะเข้าที่
เข้าทางแล้วนะครับผมว่า เอาเชิญเชิญท่านวิเชษฐ์ ท่านประธานครับ
ครับ ผมพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทยในฐานะพรรคร่วมฝ่ายค้าน
ท่านประธานครับเวทีนี้เป็นเวทีของฝ่ายค้าน
ที่จะกล่าวหาตรวจสอบรัฐบาล วันนี้ผู้อภิปราย
แทบจะอภิปรายปฏิปต่อไม่ได้เลย
มันเป็นข้อมูลที่เขาจะต้องพูด
ไม่พูดถึงบุคคลอื่นแล้วแล้วจะพูดถึงใคร
ท่านประธานต้องวินิจฉัยด้วยนะครับมันเป็นความจำเป็น

ในข้อบังคับข้อที่ ร้อยเจ็ดสิบแปด เนี่ย

ท่านท่านประธานไม่ต้องกลัวว่าท่านประธานจะโดนคดีด้วย

ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นอย่างนี้มาตลอด

ขอให้ท่านประธานช่วยวินิจฉัยด้วยนะครับว่า
ขอให้เขาได้อภิปรายอย่างต่อเนื่อง

นะครับไม่ต้องประท้วงขัดเวลาขัดจังหวะ
พี่น้องประชาชนเขาโทรมาว่าฟังไม่ได้
ผมกำลังประท้วงอยู่ครับ ท่านพิเชษ เดี๋ยวเดี๋ยวท่านท่าน ท่านไพบูลย์เดี๋ยวผมให้คุณพิเชษประท้วงจบก่อนครับผมวินิจฉัยคุณพิเชษก่อน ผมก็ประท้วงท่านผู้ประท้วงครับ ผม ประท้วงยัง ไม่จบครับ มีมารยาทหน่อยครับ อย่าอย่าไปพูดกันเองนะครับคุณพิเชษ งั้นผมจะเชิญท่านนั่งลงนะครับ ท่านท่านประท้วงจบแล้วนะครับ ผม วินิจฉัยได้แล้วผม จำได้จำได้ผมวินิจฉัยของท่านพิเชษครับว่า ท่านประธานวินิจฉัยจำได้ไหมครับ ครับขอบคุณครับท่านครับ
การรับผิดชอบต่อการประชุมสภาเนี่ยเป็นความรับผิดชอบของทุกคนครับ ไม่
การที่มีสสประท้วงมันก็มีข้อบังคับที่ให้อำนาจเขาไว้ ถ้าหากว่าผู้อภิปราย
ไปอภิปรายผิดข้อบังคับ สสเขาก็มีสิทธิ์ที่จะลุกขึ้นประท้วง
ประธานก็ให้สิทธิ์ผู้ประท้วงได้ประท้วง นี่เป็นหลักการโดยทั่วไปนะครับ
ฉะนั้นการที่จะไม่ป้องกันไม่ให้ถูกประท้วง เพื่อให้การอภิปรายต่อเนื่อง
ผู้อภิปรายก็ต้องเข้มงวดตัวเองว่าอย่าไปกระทำผิดข้อบังคับ
เช่นห้ามเอ่ยถึงบุคคลภายนอกโดยไม่จำเป็น ในข้อบังคับข้อที่หกสิบเก้า
ขอให้อ่านดูให้ดีนะครับไม่มียกเว้นนะครับ
ผมเองก็ไม่อยากจะตกเป็นจำเลยด้วยเช่นกันฉะนั้นจึงขอแจ้งท่านสส
ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้รับทราบ ท่าน ไพบูลย์ประท้วงต่อ ครับ
ผมไพบูลย์นิติตะวัน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
แล้วก็พอดีท่านประธานได้กรุณาวินิจฉัยไปเมื่อกี้
ก็สอดรับกับคำที่ผมจะประท้วงอยู่พอดีก็คือ
ผมประท้วงว่าการที่ท่านมาทักท้วงว่าผู้อภิปรายนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะฮะ
ผมอยากจะกราบเรียนว่าตามข้อบังคับข้อที่เจ็ดสิบเอ็ดแล้ว
สมาชิก พรรคฝ่ายรัฐบาลมีหน้าที่ที่จะดูแล การ อภิปรายให้เป็นไปตามข้อบังคับครับสุประท้วงบอก ไพบูลย์เด้อ
การประท้วงเป็นกลไกของการควบคุมและตรวจสอบ
ซึ่งเป็นสิทธิของสมาชิกซีกรัฐบาล
ครับท่าน ไพบูลย์ครับ ก็ ดังนั้นท่าน กรุณาอย่า มาร้วงหรือมาห้าม
ประธานได้ ประธานได้วินิจฉัยไปแล้วนะ ครับการใช้ สิทธิ์ของครับ

มันโรมจะได้อภิปรายต่อขอเถอะนะครับให้ท่านรังสิมัน
ท่านประธานครับ ได้ได้อภิปรายครับ
ท้วงครับ ครับก็ก็อย่างนี้แหละครับผมก็ต้องให้เอา
เชิญท่านมหานิยม ครับท่านประธานที่เคารพกับผม
นิยมเวชกามาสมาชิกสภาผู้แทน
ษฎรจังหวัดสกลนครเขตสองพรรคเพื่อไทย
ผมประท้วงท่านประธานตามข้อเก้าข้อเจ็ดสิบเอ็ด
ข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ทำไมถึงประท้วงทั้งสามข้อ ท่านประ
ธานวินิจฉัยแล้วตามข้อเจ็ดสิบเอ็ดก็ถือเป็นที่
ยุติ ผู้ประท้วงซีกรัฐบาลยังลุกขึ้นประท้วงอยู่คำ
เดิมผมจะเห็นว่าประท้วงโดยเจตนาเพื่อ
ให้ผู้อภิปรายเดินไม่ออก ให้หยุดชะงัก มันเป็นการประท้วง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
ถูกอภิปรายจะชี้แจงในข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดอยู่แล้ว ท่าน
ไม่ต้องพิปรายแทนหรอกครับซีกนี้เขาเวทีนี้
ขอให้เป็นเวทีของฝ่ายค้านท่านประธาน ครับครับนั่งได้

ประธานไม่ได้อภิปรายหรอกครับแต่ประธาน
จำเป็นต้องชี้แจง เพราะถ้าไม่ชี้แจงมันก็ไม่ได้ครับ
อย่างท่านนิยมประท้วงผมก็ต้องให้นะครับไม่ให้ไม่ได้
มันเป็นสิทธิ์ของสอสอฝั่งนั้นก็เหมือนกันเขา
เมื่อเขายืนขึ้นและยกมือ ก็ต้องให้สิทธิ์เขาประท้วง
และจะมากล่าวหาประธานไม่เป็นกลางได้ยังไง
ก็ให้ทุกฝ่ายอยู่ ฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ทุกฝ่ายก็
ไม่ต้องประท้วงกันแหละครับให้ประธานทำหน้าที่กับผู้อภิปรายก็พอ
เชิญท่านรังสิมันต์โรมอภิปรายเลยครับ ขอให้ยึดที่ประธานแนะนำแล้วนะครับ
ครับ น้อมรับครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับ
เมื่อสักครู่ผมเอ่ยถึงท่านพันตำรวจเอกจอจานนะครับ อันที่จริงนายตำรวจคนนี้นะครับ
ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจเช่นกันนะครับ พันตำรวจเอกจอจานหรือชื่อเล่นว่ากล้องนะครับ
รับราชการเมื่อปี สี่สิบ ครับ ชีวิตส่วนใหญ่นะครับ
อยู่ที่เกาะเกี่ยวกับกองบังคับการปราบปรามแต่ในบางช่วงนะครับ
ก็ต้องเคยสังกัดข้ามสังกัดไปตำรวจท่องเที่ยวตำรวจน้ำบ้าง
ในปีห้าห้าครับเคยได้รับการยกเว้นหลักเกณฑ์ให้เลื่อนขั้นเป็นผู้กำกับการตำรวจน้ำ
จังหวัดภูเก็ตจากหลักเกณฑ์ในขณะนั้นที่ต้องเป็นรองผู้กำกับการสามปี
แต่เป็นจริงสองปีสิบเดือนประหยัดเวลาไปสองเดือน
สองเดือนก็ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ก็น่าจะรอกันสักหน่อย
ในปี หกหนึ่ง ครับ กล้องคนนี้นะครับได้รับการยกเว้นหลักเกณฑ์ครั้งใหญ่
ตามที่ปรากฏในเอกสารที่ผมเพิ่งกล่าวถึงไป คือเลื่อนขั้นไปเป็น
ผู้บังคับการปราบปรามจากหลักเกณฑ์ที่ต้องเป็นรองผู้บังคับการห้าปี
แต่เป็นจริงอยู่แค่หนึ่งปีสี่เดือน ประหยัดเวลาไปทั้งสิ้นนะครับ
สามปีแปดเดือน ปัจจุบันนะครับคุณก้องนะครับ
มียศเป็นพลตำรวจตรีดำรงตำแหน่งรองผู้บัญชาการสอบสวนกลาง
ตามติดพลตำรวจโท ต่อเต่ามาอย่างใกล้ชิด
รวมระยะเวลาในการยกเว้นหลักเกณฑ์สองครั้งจากที่ควรจะใช้เวลาแปดปี
กลับใช้เวลาจริงแค่เพียง สี่ ปี สอง เดือน ประหยัดเวลาไปทั้งสิ้น สาม ปี สิบ เดือน
ท่านประธานครับเมื่อเราปล่อยให้การยกเว้นหลักการแบบนี้เกิดขึ้น
หลักที่เราวางไว้ระบบที่วางเอาไว้มันก็พลอยผิดเพี้ยนไปหมด
อย่างในเอกสารตามภาพนี้นะครับคือหนังสือประกาศที่รวบรวมรายชื่อ
ตำรวจผู้เหมาะสมเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้น ซึ่งก็คือผู้ที่ดำรงตำแหน่งครบตามหลักเกณฑ์ในวาระประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เรียงตามรายชื่อลำดับอาวุโส จะเห็นว่าในรายชื่อนี้นะครับ
มีชื่อของพลตำรวจตรีต่อเต่าและพลตำรวจตรีจอจานหรือกล้อง
เป็นผู้เหมาะสมเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นกับเขาด้วย โดยพลตำรวจตรีต่อตาต่อต่อเต่านะครับ
อยู่ในลำดับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ของนายตำรวจระดับรองผู้บัญชาการที่จะเลื่อนเป็นผู้บัญชาการต่อไป
ส่วนพลตำรวจตรีจอจานก็อยู่ในลำดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ของนายตำรวจระดับรองระดับผู้บังคับการที่จะเลื่อนเป็นรองผู้บัญชาการต่อไป
ทั้งสองคนนี้นะครับมีอาวุโสเป็นระดับสุดท้ายในตำแหน่งของตัวเองเหมือนเหมือนกันเลยครับ
แต่แล้วถามว่าการที่พลตำรวจตรีต่อเต่าและพลตำรวจตรีต่อตาจอจานกลายมาเป็นผู้เหมาะสมได้มันเกิดมาจากอะไร
เกิดมาจากการทำตามกฎหมายตามหลักเกณฑ์อย่างนั้นเหรอครับ คำตอบคือเปล่าเลยครับ
ที่ทั้งสองคนนี้มาถึงจุดนี้ได้นั่นก็เพราะผลจากการยกเว้นหลักเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นแบบติดจรวดในช่วงก่อนหน้านี้
ที่ส่งผลต่อเนื่องเป็นลูกโซ่ดันให้ตำรวจสองนายนี้สามารถเบียดตัวเองเข้ามาอยู่ท้ายตารางผู้เหมาะสมได้ในที่สุด
การที่ในปี หกสาม พลตำรวจตรีต่อเต่ามีชื่อเป็นผู้เหมาะสมที่จะเลื่อนเป็นผู้บัญชาการได้
ก็เพราะปี หกสอง ได้ยกเว้นหลักเกณฑ์ให้เลื่อนขั้นมาเป็นรองผู้บัญชาการและอยู่ครบตามหลักเกณฑ์หนึ่งปี
การที่ปี หกสาม พลตำรวจตรีจอจานมีชื่อเป็นผู้เหมาะสมที่จะเลื่อนเป็นรองผู้บัญชาการได้
ก็เพราะปี หกหนึ่ง ได้รับการยกเว้นหลักเกณฑ์ให้เลื่อนขั้นเป็นผู้บัญชาการและอยู่ครบสองปีตามหลักเกณฑ์
สิ่งที่พลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรได้ทำกับสองคนนี้ผ่านการยกเว้นกฎกตลและการยกเว้นประกาศสำนักนายก
จึงไม่ต่างอะไรจากการย้อมแมวครับ ย้อมให้นายตำรวจที่ไม่ผ่านหลักเกณฑ์ให้กลายเป็นผู้เหมาะสม กลายเป็นแคนดิเดตที่จะเข้าชิงตำแหน่งสำคัญสำคัญในวงการตำรวจได้
และไม่ใช่แค่นั้นนะครับพอปีก่อนๆครับนายตำรวจเหล่านี้ได้รับการยกเว้นหลักเกณฑ์จนเบียดเข้ามาอยู่ท้ายตาราง ได้แล้ว ท่านประธานคะ
ในปีหกสามก็ก้าวกระโดดไปอีกขั้นได้เลื่อนขั้นแซงหน้านายตำรวจอีกหลายๆคน
ที่อยู่ในรายชื่อผู้เหมาะสมที่บางคนมีอาวุโสก่อนหน้ามาตั้งหลายลำดับ
อันนี้ผมคิดว่าผมพูดได้นะ

ท่านประธานค่ะดิฉันนางสาวปารีณาไกรคุปต์ค่ะ
ขอให้ผู้อภิปรายถอนคำว่าย้อมแมวด้วยนะคะเพราะมันเป็นการเสียดสีนะคะ

เอ่อ ประโยคนั้นว่ายังไงนะผม ผมไม่ทันฟัง

อย่าเพิ่งจับเวลานะครับและพลเอกประวิตรได้ทำให้กับทั้งสองคนนี้
ยกเว้นกฎกตลและยกเว้นประกาศสำนักนายก
จึงไม่แตกต่างจากการย้อมแมวนายตำรวจที่ไม่ผ่านหลักเกณฑ์

ที่จะได้เข้าชิงตำรวจ ในสำคัญสำคัญของตำรวจครับ

เพราะเวลาฝ่ายค้านพูดก็จับเวลารัฐบาลพูดก็จับเวลานะคะ ครับ

ครับครับไม่เป็นไรครับย่อแมวโอเคครับต่อต่อครับ

และไม่ใช่แค่นั้นครับพอปีก่อนก่อนครับ
นายตำรวจเหล่านี้ก็ได้รับการยกเว้นหลักเกณฑ์จนเบียดเข้ามาอยู่ท้ายตาราง
ในปี หกสาม ก็ก้าวกระโดดไปอีกขั้น
เลื่อนขั้นแซงหน้าในตำรวจอีกหลายคนที่อยู่ในรายชื่อที่ผู้ที่เหมาะสม
จากท้ายตารางได้เลื่อนขั้นต่อไปเป็นผู้บัญชาการสอบสวนกลาง
ถ้าเราดูรายชื่อผู้เหมาะสมในปี หกสาม เอาแค่สายตรงนะครับ
ในกองบัญชาการสอบสวนกลางด้วยกัน
ก็ยังมีรองผู้บัญชาการสอบสวนกลางเหมือนกันกับพลตำรวจตรีต่อศักดิ์

แบบที่ไม่เคยต้องต้องได้รับการยกเว้นหลักเกณฑ์มาก่อน แล้วก็ รอ ครับท่าน รังสิมันครับท่านจะอภิปรายตำรวจมากไปแล้วครับเอาพยายามเข้าประเด็นถึง ถึงท่านโอเคครับผมผมแค่ พยายามเปรียบเทียบว่ามันเกิดความเสียหายยังไง
แล้วครับเห็นเห็นเห็นมาเยอะแล้วครับตรงนี้เห็นเห็นท่านอภิปรายมาพอสมควรแล้วครับ กระชับได้แล้วครับ เอาเข้าประเด็นเลยครับ ถึงการอภิปรายไม่ไว้วางใจการปกป้อง ในการปฏิบัติ ครับ
แล้วก็รอได้เลื่อนขั้นเป็นผู้บัญชาการบ้าง

แน่นอนว่าอาวุโสของเขาย่อมสูงกว่าพลตำรวจตรีตอที่เพิ่งเข้ามาอยู่ท้ายตาราง
แต่สุดท้ายครับในขณะที่พลตำรวจตรีต่อได้เลื่อนขั้นเป็นผู้บัญชาการสอบสวนกลาง
ส่วนรองผู้บัญชาการอีกสี่คนก็ต้องจมอยู่กับตำแหน่งเดิม
แล้วท่านประธานทราบไหมครับว่าบางคนในที่นี้
เราจะไม่มีทางหาชื่อของพลตำรวจตรีต่อได้เลย
ก็เพราะพลตำรวจตรีต่อยังอยู่ไม่ครบหลักเกณฑ์
แต่ก็ได้รับการยกเว้นให้เลื่อนขั้นขึ้นมา
เช่นเดียวกันกับกรณีของพลตำรวจตรีจอนะครับ
จากที่ได้ยกเว้นหลักเกณฑ์จนเข้ามาอยู่ท้ายตาราง

แล้วก็เลื่อนขั้นไปเป็นรองผู้บัญชาการสอบสวนกลางในปีหกสาม
ยังมีผู้บังคับการที่อยู่ใต้สังกัดกองบัญชาการสอบสวนกลาง

แต่กลับต้องอยู่กับตำแหน่งระดับเดิมอีกถึงห้าคน

ผมเองก็ไม่อยากจะเน้นย้ำเรื่องลำดับอาวุโส

เพราะอันที่จริงตามกฎกตรเวลาจะเลื่อนขั้น
เขาให้ดูลำดับอาวุโสแค่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของตำแหน่งที่ว่าง
ส่วนที่เหลือก็พิจารณากันตามความเหมาะสมไปตามบัญชีผู้เหมาะสม
แต่ประเด็นคือนายตำรวจที่ผมว่ามานี้
เขาไม่สมควรจะเข้ามามีชื่อในบัญชีผู้เหมาะสมตั้งแต่แรก
แต่ที่เข้ามาได้ก็เพราะผลเอกประยุทธ์
พลเอกประวิทย์และคณะยกเว้นหลักเกณฑ์ให้
แล้วพอเข้ามาได้ก็ผ่านฉลุยเลื่อนขั้นต่อต่อไป
โดยที่คนที่เป็นผู้เหมาะสมอยู่ก่อนหน้าได้แต่มองตาปริบ
ถ้าจะทำกันแบบนี้แล้วบัญชีผู้เหมาะสมที่จัดขึ้นมา

ในเมื่อเราสามารถใส่ชื่อผู้ที่ไม่เหมาะสม
เข้ามาในเวลาไหนตอนไหนก็ได้

หากไม่มีการยกเว้นหลักเกณฑ์ตั้งแต่แรก

จะยังคงเป็นแค่เพียงผู้กำกับการ
เพราะตามหลักเกณฑ์คือต้องเป็นผู้กำกับการ

และตำแหน่งผู้บัญชาการสอบสวนกลาง
ก็อาจจะเป็นของตำรวจนายอื่น

ที่เขาเลื่อนกันมาตามหลักเกณฑ์โดยตลอด

อาจจะเป็นของคนใดคนหนึ่งในสี่คน
ที่ผมกล่าวไปก่อนหน้านี้ก็ได้

ทุกวันนี้พลตำรวจตรีต่อเต่า

และตำแหน่งรองผู้บัญชาการสอบสวนกลาง

เลื่อนขั้นอย่างถูกต้องตามหลักเกณ

การยกเว้นหลักเกณฑ์จึงสร้างความเสียหาย

มีผู้ประท้วงท่านชัยวุฒิครับ

การแต่งตั้งยกย้ายตำรวจมานานแล้วนะครับ

เขาก็จะมีการพิจารณาเรื่องความรู้ความสามารถ

อายุสามสิบห้าอาจจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้

มันไม่จำเป็นต้องเป็นนานหรือว่ามีอาวุโสนะครับ

ครับท่านรังสิมันต์ครับ
กรุณา กระชับสรุปได้แล้วครับ
เพราะว่าท่านอภิปรายท่านนายตำรวจทั้งสองท่านนี้

ไม่จำเป็นจะต้องไป ฟุ่มเฟือยแล้วครับ

ถึงการอภิปรายไม่ไว้วางใจเลยครับ

ที่พลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตร

ได้ไปยึดกลุ่มตำแหน่งใหญ่

และรองหัวหน้าของกองบัญชาการสอบสวนกลาง

สืบสวนสอบสวนที่อยู่ใต้บชน.

บางคนก็ได้เป็นหัวหน้ากองปราบ

แล้วตำรวจอื่นที่เขาทำถูกต้อง

เขาจะได้สิทธิ์ในการไปอยู่ในตำแหน่ง
แบบนี้ไหมครับ แล้วนายตำรวจที่ไปมีตำแหน่งใหญ่โตแบบ
บังคับบัญชาของตำรวจชั้นผู้น้อยอีกนับร้อยนับพัน ท่านจะทำให้เป็นตัวอย่าง
ที่ดีให้กับลูกน้องได้อย่างไร

ในเมื่อตัวเองมาจากการยกเว้นหลักเกณฑ์

ต่อไปจะไม่ยึดเอาหัวหน้าตัวเองเป็นเยี่ยงอย่าง

นี่ไม่ใช่คำถามที่แค่ผู้ที่ได้รับการยกเว้นต้องตอบ

ก็ต้องตอบกับพี่น้องนายตำรวจทั่วประเทศ

นายตำรวจที่ท่านยกเว้นหลักเกณฑ์ให้
เขาวิเศษวิโสดีเลิศประเสริฐศรี
กว่านายตำรวจอื่นในประเทศนี้อย่างไร

ที่มีประวัติของการกระทำนอกเหนืออำนาจหน้าที่
การกระทำอันอาจเป็นที่คอรหาแก่องค์กร ท่านประธานคะ
จึงยังได้รับการยกเว้นหลักเกณฑ์ให้เลื่อน ขั้นได้ ท่านประธานคะ
ดิฉันนางสาวปารีณาไกรคุปต์สมาชิกสภาผู้แทน
ราษฎรจังหวัดราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ
ขอประท้วงผู้อภิปรายนะคะท่านประธาน
ข้อ หกสิบเก้า วนเวียนซ้ำซากนอกประเด็นนะคะ
ตั้งแต่ท่านสุภชัยเป็นประธาน

ก็ยังอภิปรายวนเวียนซ้ำซาก และก็นอกประเด็นนะคะ
มาชั่วโมงแล้วค่ะยังไม่เห็นเลยว่าทุจริตอย่างไร

ให้เข้าประเด็นไปเลยท่านประธานก็เตือนแล้วเตือนอีกว่าเข้าประเด็น
ผู้อภิปรายก็บอกกำลังเกินกำลังเกิน
มาตั้งนานแล้วก็วนเวียนซ้ำซากอยู่เรื่องเดิม
เรื่องอะไรเงี้ยจอตออยู่อย่างเงี้ยค่ะนะคะไม่
ไม่เชื่อฟังประธานเลยค่ะก็ขอให้ท่านประธานช่วยวินิจฉัยด้วยค่ะ
ครับ ท่านรังสิมันต์สรุปได้แล้วครับพอแล้วครับ
ผมเองก็พยายามนะครับที่จะ ทำให้การอภิปรายครั้งนี้นะครับ
เป็นการอภิปรายที่ละมุนละม่อมที่สุดนะครับ ครับ
แต่ผมก็จำเป็นต้องพูดถึงบุคคลภายนอกเหมือนกัน
ผมต้องพูดถึงตำรวจจำนวนมากที่เขารู้สึกเหมือนกัน
นี่ก็คือหน้าที่ของการเป็นผู้แทนราษฎร ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าท่านไม่ให้ผมได้พูดถึงเรื่องนี้เลย
ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะอภิปรายต่อไปได้มากน้อยแค่ไหน

ผมจะพยายามที่จะทำให้รวบรัดมากขึ้นนะครับ
ซึ่งท่านพูดถึงตำรวจสองท่านนี้มาเรียกว่าเห็นภาพแล้วครับ
ว่ามายังไงไปยังไงเราเห็นภาพชัดเจนแล้วครับ
ผมถึงได้ฝากท่านว่าช่วยสรุปได้แล้วครับ
จริงผมพูดไปแค่ครึ่งชั่วโมงเองครับท่านประธาน

ครับก็เดี๋ยวไปที่มีการตำรวจหนึ่งร้อยคนนะครับ
ที่ได้รับการ ความไม่เป็นธรรมเลยก็ได้ครับ

สักครู่นะครับท่านประธาน ต้องรอสไลด์ครับ
นี่ผมพยายามตัดให้เยอะเลยครับท่านประธาน
เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยท่านประธานก็จะไม่ยอม
ให้ผมอภิปรายต่อแน่เลยครับ

กรณีนี้นะครับเป็นกรณีที่เกิดขึ้นนะครับ
ที่มีตำรวจหนึ่งร้อยนายได้รับผลกระทบ
ซึ่งเป็นกรณีที่พลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิทย์นะครับ
ปล่อยประละเลยให้กลุ่มบุคคลที่ทำงานใกล้ชิด
กับเบื้องสูงกลุ่มหนึ่งเข้ามาแทรกแซงการแต่งตั้งตำรวจครับ
หรือท่านอาจจะรับรู้อยู่แก่ใจก็เป็นได้
แต่นอกเรื่องนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับ
พลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิทย์ยังปล่อยให้กลุ่มคนกลุ่มเดียวกันนะครับ

โอนย้ายตำรวจจำนวนมากไปอยู่ในหน่วยงาน

เรื่องนี้ครับท่านประธานเริ่มต้นเมื่อเดือนมกราคม สองพันห้า
มีหนังสือจากสำนักงานราชเลขานุการในพระองค์
เอ่อทางโสดเอา

ไม่อยากให้เกี่ยวกับคนบุคคลที่สาม
แล้วก็ไปเกี่ยวกับสถาบันนะครับ

ครับขอบคุณนะท่านประธานผมไพบูลย์นิติตะวัน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชารัฐ
ก็ขออนุญาต ประท้วงท่านผู้อภิปรายฮะ
ท่านผู้อภิปรายก็ ดำเนินการในเรื่อง นี้นะ
แล้วก็ถูกเตือนหลายครั้งแล้ว
ในการที่นำบุคคลภายนอก
แล้วก็มาอภิปรายอยู่ตลอดเวลา
แล้วก็ให้ยุติก็ใช้ตัวย่อ
แต่ว่าสไลด์ที่ขึ้นก็ใช้ตัวเต็มอีก
นะฮะแล้วเมื่อกี้ก็กำลังพยายามที่จะโยงเข้าไป
สู่ในส่วนที่ไม่สมควรที่จะต้องมานำมาอภิปรายในวันนี้

ตั้งแต่ฟังมาผู้อภิปราย
ยังไม่เคยชี้ประเด็นลงไปเลย
ชัดว่าการกระทำที่ท่านได้นำเสนอมานั้น
เป็นพฤติการที่ทุจริตต่อหน้าที่
แสวงหาประโยชน์อันไม่ควรได้โดยชอบ
โดย มิควรได้โดยชอบด้วยกฎหมาย

ซึ่งอยู่ในญัตติที่ไม่ไว้วางใจนะฮะ
แต่ท่านไปพูดถึงแต่ว่าการยกเว้นระเบียบ
อะไรต่างซึ่งมันไม่เห็นจะชี้ไปตรงนั้นได้เลย
นะฮะแล้วก็ตลอดเวลา ได้เตือนไปหลายครั้งแล้ว
ผมขออนุญาตท่านประธานว่าการประท้วงครั้งนี้
เป็นการประท้วงเพื่อขอให้ท่านผู้อภิปราย
อย่าทำเลยครับเพราะผมต้องใช้สิทธิ์ประท้วง
แต่ว่าผมก็ไม่อยากจะเสนอขอให้ท่านประธานพิจารณา
ไปใช้ข้อบังคับข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบสองครับขอบคุณครับ

ท่านประธานครับ ผมประท้วงก่อนครับท่านครับ

ผมนายศิระเจนจาคะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชารัฐนะครับ
คือขอเอ่อผู้อภิปรายผิดข้อบังคับนะครับเอ่อ

ก็ขอให้คำ ถอนคำว่าเบื้องสูง
ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในการยกย้ายครั้งนี้นะครับ
แล้วก็ขอเตือนท่านผู้อภิปรายนะครับ

แล้วท่านรู้อยู่แก่ใจว่าท่านกำลังจะทำอะไรอยู่นะครับ
ท่านยังอภิปรายจับช่วงสถาบันนะครับ
ท่าน สมควรจะอยู่ในประเทศหรือไม่หรือกลับไปหาแม่ที่อังกฤษ ครับครับพอแล้วครับ ท่านลุงนิยมมีอะไรครับ กราบเรียนท่านประธาน
สภาที่เคารพ ผมนิยมเวชกามาสมา
ชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครเขตสองพรรคเพื่อไทย ผมประท้วงตามข้อเจ็ดสิบเอ็ดครับท่านประธาน
คำสุดคำวินิจฉัยของประธาน ถือเป็นเด็ดขาด
ผู้ประท้วงเองสองสามท่านนี่เป็นประเด็นเดิม
ผมยังมองว่าผู้อภิปรายยังอยู่ในประเด็น
เพราะว่าเรื่องตำรวจย้ายตำรวจผมกำลังฟังด้วยความตั้งใจ
ผมมีความรู้เรื่องตำรวจน้อย เขาศึกษามาเนี่ยผมเลยสนใจ
อยากฟังว่ามันจริงมันเป็นแบบนั้นครับ
โอนย้ายปัญหามันเกิดขึ้นที่เราเคยพูดในพรบตำรวจ
ผมจึงประท้วงท่านประธานว่าท่านประธานไม่ต้อง ให้ขอให้วางตัวเป็นกลาง
ไม่ต้องไปปกป้องใครหรอกครับ วันนี้อภิปรายไม่ไว้วางใจมีในยติครับ

ท่านนิยม กล่าวหาประธานปกป้องใครนะครับ
ไม่ได้ปกป้องใครเพราะว่าอนุญาตให้อภิปรายมา เป็นชั่วโมงแล้วครับ
ท่านก็เห็นอยู่ผมวางตัวเป็นกลาง
เพียงแต่ว่าถ้าผิดข้อบังคับในกรณีของเอ่ยบุคคลที่สาม
โดยไม่จำเป็นถ้าบอกว่าท่านบอกว่าจำเป็นเอ่ย
ผมก็อนุญาตให้เอ่ยมาพอสมควร

เพราะท่านประธานชวนได้วินิจฉัยไว้แล้วนะครับ ครับ
โดยเฉพาะยิ่งถ้าไปเอ่ยถึงเบื้องสูง

ถึงเบื้องสูงในความหมายนั้น

ก็ไม่ควรจะไม่ควรเป็นที่รู้กันนะครับไม่ควรจะ
ผมจะพยายามใช้ตัวย่อแล้วก็ ข้ามๆเรื่อง นี้แล้วกันครับท่าน ประธานครับ ผมจะ ขออย่างนี้นะ ท่านรังสิมันขอให้ท่านสรุปเลยนะครับเพราะไม่เช่นนั้นคงจะให้ท่าน
ร้อยนะครับ ขออีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการอภิปรายถึงบุคคลที่สาม
ข้อมูลที่ได้มาเนี่ยเพียงพอแล้วครับครับ
ทีนี้อยู่ที่สรุปกล่าวหาแล้วครับ ได้ครับ
ครับเชิญครับ ท่านประธานครับ
กรณี นี้เป็นกรณีที่บุคคลที่อยู่นอกส นช.ท่าน ประธานครับขออนุญาตครับ
ผมประท้วงครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ครับท่านพิเชษครับ
กับผมนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับ
สมาชิกในห้องนี้ห้าร้อยคนเนี่ยไม่มีใครเหนือใครครับ
นะครับไม่มีใครที่ใหญ่กว่าใครท่านประธานครับ
จะเดินมาหาเรื่องจะมาข่มขู่ไม่ได้ครับท่านประธาน
คนเรามันเท่ากันคุณจะเป็นนักเลงก็ไปเป็นข้างนอก

ท่านนั่งลงทั้งหมดนะครับนั่งลงครับ
ครับนั่งลงครับท่านศิระ ผมไปนั่งเฉยๆครับ
ผมไม่ได้ข่มขู่ใครครับ ครับ ท่านครับ ครับ ท่านศิระ ระวังด้วยนะครับ
อย่าแสดงอะไรที่ทำให้คนอื่นเขาเข้าใจผิดนะครับ
ครับ ครับท่านศิระบอกไม่ได้ข่มขู่นะครับเพราะฉะนั้นนั่งประจำที่ท่านนะฮะ อย่า
ครับ ท่านประธานครับ อย่า ไม่ต้องข้ามมาฝั่งนี้แล้วครับ
ท่าน รังสิมันครับตามที่ผมขอนะครับ
สรุปแล้วครับเข้าประเด็นแล้วครับว่า ท่านกล่าวหา
ในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนายกรัฐมนตรีกับท่านรองนายกรัฐมนตรีประวิตร
ปฏิบัติหน้าที่บกพร่องบริหารราชการบกพร่องยังไงนะครับ
เชิญครับ ครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ
ข้อกล่าวหาก็คือ ท่านนายกรัฐมนตรีและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ปล่อยให้บุคคลภายนอกสตช เข้ามาแทรกแซงการโยกย้าย
และนำไปสู่การทำให้ตำรวจจำนวนมากนะครับต้องไปปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยงานอื่น
ซึ่งอาจจะไม่เป็นตำรวจแล้ว เรื่องนี้นะครับ
เริ่มต้นเมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ มีหนังสือนะครับ
จากหน่วยงานหนึ่งครับ ส่งถึงผบตรความว่าด้วยกองบัญชาการทหาร
จะดำเนินการคัดเลือกนายตำรวจชั้นศัลยบัตรมาบรรจุลงในกองบัญชาการตำรวจมหาดเล็ก
ตามข้อบังคับข้อหกเก้าครับ
ครับมีอะไรครับที่
สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชารัฐ
ท่านประธานได้วินิจฉัยไปแล้วเมื่อตะกี้นะฮะ
ว่าท่านผู้อภิปราย ต้องอย่าไปนำเรื่องที่ เมื่อกี้ที่ท่านพูดอีกอะนะ
อย่านำเรื่องดังกล่าวนั้นมาอภิปรายนะฮะรวมทั้งห้ามไม่ให้เอาขึ้นจอด้วย
แล้วก็ท่านประธานได้วินิจฉัยไปแล้ว นะแล้วก็ มีการกำชับไปแล้ว
แต่ปรากฏว่าท่านผู้อภิปราย พอถึงเวลาอภิปรายเริ่มต้น
ก็เอาประเด็นเดิมมาอีกละประเด็นที่ฝ่าฝืนข้อวินิจฉัยของท่านประธาน
ท่านประธานครับ ความเจตจำนงของผู้อภิปรายนั้น
ผมเห็นว่ามีความตั้งใจอย่างยิ่งที่จะกล่าวประเด็นที่จะกล่าวต่อไปเนี่ย
ซึ่งขัดต่อฝ่าฝืนคำสั่งของท่านประธาน
ขอให้ท่านประธานกำชับอีกครั้งนะฮะ
เพราะว่าผมคงอยากจะขอว่าถ้าจำเป็นท่านประธานก็ต้องนำข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบสองมาใช้แล้วครับ
เพราะถือว่าผู้อภิปรายฝ่าฝืนข้อบังคับ
ถ้าท่านประธานมีความจำเป็น ผมก็ อยากจะขอให้ท่านประธาน ให้ผู้อภิปราย
ถ้ายังไม่หยุดจริงนะครับก็ขอสั่งให้ออกจากที่ประชุมเลยครับ

ท่านประธานที่เคารพครับผม ขออนุญาตประท้วงท่าน ท่านประธานแล้วก็ทางในส่วนของท่านผู้ประท้วงนะครับ เข้าใจ
ขอเรียนอย่างนี้ครับตามข้อหกสิบเก้านะครับ
ในส่วนของตัวการอภิปรายของทางท่านรังสิมันต์โรมเนี่ยนะครับท่านไม่ได้พูดถึงเรื่องสถาบันอะไรเลย
ท่านพูดถึงหน่วยงานตำรวจหน่วยงานหนึ่งเท่านั้นนะครับ
การที่ทางฝ่ายผู้ประท้วงเนี่ยพยายามโยงไปในส่วนสถาบันเนี่ยผมคิดว่าน่าจะคลาดเคลื่อนต่อข้อเท็จจริงที่ท่านรังสิมันต์ได้อภิปรายไป
ดังนั้นนะครับเป็นสิทธิ์ที่ท่านรังสิมันต์โรมจะสามารถอภิปรายได้
ดังนั้นจึงขอให้ท่านประธานได้วินิจฉัยด้วยความเป็นธรรมด้วยครับ

ขอประท้วงผู้ประท้วง แล้วก็ขอประท้วงผู้อภิปรายด้วยค่ะ
คือการ เป็นการอภิปรายนอกประเด็นและมีการพาดพิงถึงสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างชัดเจนนะคะท่านประธาน
เพราะว่าการแต่งตั้งทหารในวังหรือเรื่องของมหาดเล็กเนี่ย มันไม่เกี่ยวข้องกับการอภิปรายไม่ไว้ วางใจ ครับ เข้าใจครับ
ท่านประธาน

ก่อนท่านประธานวินิจฉัยว่ามันเป็นหน่วยงานที่อยู่ในสตชครับ
ที่ผมกำลังพูดถึงแค่ชื่อมันเป็นแบบนี้ครับ
ถ้าเรา อภิปรายเรื่องนี้ไม่ได้ตำรวจจำนวนมากเขาจะรู้สึก ท่านประธานครับ

ตามข้อเก้าครับ ประท้วงว่า
ท่านประธาน ควบคุมการประชุม ข้อสามฮะ
ก็คือดูแลให้เรียบร้อยนะครับ
คือท่านผู้อภิปรายเนี่ย
คือผมว่าฝ่าฝืนจนไม่รู้จะยังไงแล้วฮะกับ

เรื่องดังกล่าวไม่เกี่ยวข้องกับข้อห้ามของข้อบังคับ

นะแล้วก็ผู้ที่มาประท้วงผมอีก
ก็มาใส่ความผมอีกนะฮะ
ผมว่าท่านเอาเอกสารที่ท่านจะนำเสนออยู่

ท่านประธานวินิจฉัยก่อนแล้วท่านจะอนุญาตให้พูดหรือไม่

ดังนั้นผมก็ต้องขออภัยฮะ

ทั้งทั้งที่ท่านประธานก็ทำหน้าที่เป็นกลางอยู่แล้วในข้อหนึ่ง
แต่ว่าข้อสามมันต้องความเรียบร้อยครับ
ถ้าจำเป็นขอท่านประธานใช้ร้อยข้อบังคับข้อที่ร้อยแปดสิบสองครับ

ขอประท้วงท่านประธานครับข้อเก้านะครับ

ก็ขอให้ผู้สมาชิกนะครับ

ทางคุณรังสิมันต์โรมผู้อภิปรายแล้วก็พรรคพวกนะครับ
นำน้ำเข้ามาดื่มในห้องห้องประชุมเนี่ยผิด

ขออนุญาต ประท้วงท่านประธานในการควบคุมการประชุมนะครับผม
ธีรชัยพันธุมาศนะครับ

ขออนุญาตทำความเข้าใจนิดหนึ่งครับ

ให้ประท้วงแบบพร่ำเพลือนะครับ

ท่านนั่งลงครับ

อย่างนี้สอนประธานแล้วครับนั่งลงครับ
ครับนั่งลงครับ

ข้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเนี่ยนะครับ

นั่นคือเอกสาร ที่จะนำมาใดๆผมเข้าใจครับ ผมยัง

ผมเข้าใจผมรู้ข้อบังคับดี

เพราะฉะนั้นผมถึงไม่ได้บังคับว่าต้องมาโชว์ผมก่อน
เพียงแต่มีท่านสมาชิกขอร้องมา

อย่างนั้นผู้ประท้วงก็จะประท้วงตลอด
ท่านรังสิมัน ท่านก็มีสิท
แล้วก็ขอให้ท่านสรุปจบแล้วครับ สรุปนะฮะไม่อย่างนั้นก็คงจะอภิปรายต่อไม่ได้ถ้ามัน อภิปรายต่อมันก็ไม่เกิดความเรียบร้อยแล้วครับ
ผมมีหน้าที่ต้องรักษาความสงบเรียบร้อยก็จะต้องอาจจะต้อง ใช้อำนาจ
แต่อย่างไรก็ตามตอนนี้ให้โอกาสท่านอีกครั้งหนึ่งครับ

ด้วยความเคารพต่อท่านประธานนะครับผมพยายามระมัดระวัง
แล้วผมก็คิดว่าท่านประธานก็รู้ว่าผมพยายามมาก

ก็ปรากฏว่ามีหน่วยงานภายนอกนะครับมาสั่งให้หน่วยงานภายในสตช.
ให้คัดเลือกตำรวจนะครับเพื่อไปสังกัดอยู่ในหน่วยงานของตำรวจภายในสตชเองนะครับ
ซึ่งเริ่มแรกนะครับก็มีการกำหนดว่าจะ เอาตำรวจนะครับ
ปฏิบัติหน้าที่จากหน่วยงานต่างนะครับ
จำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อย นายนะครับ
โดยจะต้องเป็นตำรวจนะครับที่มีบุคลิกภาพดี
สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร
ขาไม่โกง ไม่ผอมกระลอง ไหล่ไม่เอียง ไม่สวมแว่นตา
ไม่มีภาระทางครอบครัว ไม่มีภาระหนี้สิน
โดยที่ก็ไม่ได้ชี้แจงว่าจะคัดเลือกไปทำอะไร
บอกแค่สั้นๆว่าสำหรับปฏิบัติภารกิจที่ตลจะมอบหมาย
ท่านประธาน ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องแล้วครับ ท่านประธานครับ

ท้วงอะไรครับยังไม่มีอะไร ที่จะผิด ผิดข้อ บังคับหกสิบเก้าครับ

เกี่ยวในประเด็นที่ ท่านนายกได้ทุจริต
อะไรเลยครับในในยติครับ ครับ ครับ ก็ก็ ท่านศิระประท้วง
ก็มีประเด็นตามที่ผมได้เตือนท่าน ศิรมัน ครับผมเพิ่งเริ่มพูด เองท่านประธาน ผมเพิ่งเริ่มจากการประท้วงผมเพิ่งเริ่มพูดเองผมยังจะกำลังเข้าประเด็นฮะก็มันยังไม่ได้อยู่ในประเด็นครับเชิญ

มีตำรวจหกสิบหกนายนะครับ
ที่เขาไม่พร้อมครับ

พร้อมรวบรวมเอกสารหลักฐานให้ถูกต้อง

ตำรวจที่เขาไม่พร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการนี้

เขาถูกเก็บประวัติ

จากหน่วยงานภายนอกอีกหนึ่งฉบับครับ แจ้งมารอบที่สอง โดยจะมีการให้ไปแต่งตั้ง
ในหน่วยตำรวจหน่วยหนึ่งครับที่ใช้ชื่อไม่เหมือนกับหน่วยแรก
ซึ่งตอนแรกเมื่อผมเห็นหนังสือฉบับนี้นะครับ
ผมเองก็ไม่แน่ใจครับว่ามันคือหน่วยเดียวกันหรือไม่
เพราะหน่วยตำรวจที่สังกัดสตชนะครับ
หรือกองบังคับการตำรวจเนี่ย
เป็นของพลตำรวจโทต่อเต่า
ในขณะที่หน่วยอีกหน่วยหนึ่งซึ่งหากเกิดขึ้นจริงนะครับ
เป็นหน่วยที่มีผู้บังคับบัญชาคือพลเอกจอจาน
ปรากฏว่าทางสตชครับก็มีการคัดเลือกในเดือนเมษายน
ครั้งนั้นนะครับกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็รับงานจัดหาวิทยากร
เข้ามาคอยควบคุมนะครับ
รายงานผบตรว่าจะส่งตำรวจที่ผ่านทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยสิบเก้า นาย
ไปฝึกต่อที่ศูนย์ฝึกตำรวจศาลายา
แต่คราวนี้ครับระบุว่าให้ไปปฏิบัติหน้าที่
เป็นข้าราชการประเภทหนึ่งที่ไม่ใช่สตช.
จากที่ยังเป็นตำรวจอยู่ดีๆครับ กลายเป็นว่ากำลังจะไปเป็นข้าราชการประเภทอื่นแล้ว
นายกำลังจะหลุดจากการเป็นตำรวจแล้วไปสังกัดเป็นข้าราชการประเภทอื่น
นี่คือหน่วยงานที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของพลเอกประยุทธ์นะครับ
เท่านั้นยังไม่พอครับ หกสิบหก นายที่กรรมการตรวจสอบที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ
ปรากฏว่ามีการเซ็นคำสั่งครับ
ส่งไปปรับทัศนคติคนที่เซ็นคำสั่งนั้น
คือผบตรซึ่งก็ลงนามคำสั่งเรียบร้อย
ผมถามเถอะครับหกสิบหกคนที่เขาไม่พร้อมเนี่ย
ทำไมท่านต้องไปลงโทษเขาพลเอกประยุทธ์เคยปกป้องคนเหล่านี้บ้างไหม
มาถึงขนาดนี้นะครับหลังจากผ่านศูนย์ฝึกศาลายา
ก็ปรากฏว่าโครงการก็ดำเนินการต่อไปครับ
จนเหลือตำรวจทั้งสิ้นนะครับ

ท่านรังสิมันต์โรมคงจะยุติได้แล้วครับ
เพราะว่า ท่านยังไม่ผม ผมสรุปได้ไหมครับท่านประธาน
ผมให้ห้านาทีนะครับจบแล้วครับ
ท่านประธานครับจริงๆตั๋วที่ผมรวบรวมมาเนี่ย
มันมีตั๋วตั้งแต่ผบตรมีตั๋วพลเอกประยุทธ์
นะครับ นี่คือสิ่งที่ผมรวบรวมมา
แต่ไม่เป็นไรครับถ้าท่านประธานอยากให้ผมหยุด
ผมก็จะพยายามหยุดแล้วก็พูดให้จบภายในห้านาที ครับ
แต่ตัวประเภทหนึ่งครับที่ผมคิดว่า ผมเสียใจมากนะครับ

ตั๋วนี้นะครับเป็นตั๋ว ที่เขาเรียกกันว่าตั๋วช้างครับ
มีตำรวจยี่สิบคนครับได้รับตั๋วนี้
หนังสือนะครับเขียนว่า
ด้วยพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้มีหนังสือขอให้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณา ทรงทราบท่านประธานครับ

ข้อหนึ่งร้อยแปดสิบสองด้วย
ข้อเก้าด้วยประท้วงท่านประธานด้วย ครับ

ผมไพบูลย์นิติตะวันสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชารัฐ
ท่านประธานครับท่านผู้อภิปราย
ได้พยายามที่จะนำเสนอในเรื่องที่ท่านประธานได้วินิจฉัยไปแล้ว
ว่ากล่าวไม่ได้พูดไม่ได้
แล้วก็ผู้อภิปรายก็ยังดำเนินการต่อเนื่องมา
หนังสือฉบับที่กำลังจะนำเสนอนั้น
ผมทราบอยู่แล้วครับว่าเป็นเจตจำนงที่ประสงค์ต่อผล
ที่เป็นข้อขัดต่อข้อบังคับขัดต่อคำสั่งของท่านประธาน
ถ้าท่านประธานยังปล่อยให้ผู้อภิปราย อภิปรายไปอีกแม้แต่หนึ่งวินาที

สภา แห่งนี้ มีปัญหาในเรื่องที่กล่าวในเรื่องที่ไม่บังควรที่จะทำ
ดังนั้นผมขออนุญาตให้ท่านประธาน ให้ใช้ข้อ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ครับ
ท่านประธานได้ ตักเตือนแล้วห้ามก็แล้ว นะ
แล้วก็ห้ามพูดในเรื่องที่ผู้อภิปรายพูดแล้วนะฮะ
ผู้อภิปรายก็รับปากแล้วแต่ยังดำเนินการอยู่อีกตลอด

ขอท่านประธานกรุณาใช้อำนาจของท่านประธาน
ตามข้อ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ให้หยุด การอภิปราย
หรืออีกอย่างหนึ่งสั่งให้ออกจากที่ประชุมครับ
เพราะเรื่องที่ท่านผู้อภิปรายจะพูดนี้
ถ้าท่านประธานปล่อยให้พูดนะฮะ
มันเป็นเรื่องใหญ่ครับไม่ได้ครับ
ผมรับไม่ได้ครับขอบคุณครับท่านประธาน
ประธานก่อนท่านประธานวินิจฉัยผมพูดกับท่านประธานนิดเดียวครับ

หมิ่นเหม่แล้วครับตะกี้ผมฟังนิดนิดหมิ่นเหม่แล้วครับต้องให้

ผมสรุปจบเลยแล้วกันนะครับท่านประธาน

ครับ กล่าวหาเลยครับ เพราะผมคิดว่าทั้งหมดที่ผมพูดมาทุกคนรู้แล้วครับ

ท่านประธานค่ะขออนุญาตประท้วงค่ะ
ข้อหกสิบเก้า เสียดสีนะคะ
แล้วก็ใส่ร้ายขอให้ผู้อภิปรายถอนคำพูดคำว่า
ตัวพลเอกประยุทธ์ตัวพลเอกประวิตร
และยังเสียดสีสถาบันพระมหากษัตริย์ต่อ

แล้วมันเป็นมีการพยายามจะพูดจา
เสียดสีหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆนะคะ
จึงขอให้ท่านประธานให้ผู้อภิปรายถอนคำพูดคำว่า
ตัวพลเอกประยุทธ์ตัวพลเอกประวิตร
แล้วก็หยุดพฤติกรรมเสียดสีสถาบันพระมหากษัตริย์
พยายามจะทำอยู่ในห้านาทีที่ท่านประธานอนุญาตนะคะ

ผมให้การันตีกับท่านประธานว่าพูดถึง
เรื่องที่ท่านผู้ประท้วงกังวลเลยครับ

แต่ผมรู้หมดครับตอนนี้ใครได้ตั๋วใครมาบ้างครับท่านประธาน

ห้ามพาดพิง บุคคลที่สาม แล้วนะครับครับไม่พาดพิงครับ

ไม่มีครับ ขอบคุณครับท่านประธาน

ท่านประธานครับเราทุกคนต่างทราบดี
ว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่อันตราย
แต่มันก็เป็นสิ่งที่เราทุกคนในประเทศนี้ต่างรู้อยู่แก่ใจดี
ว่ามีความไม่เป็นธรรมบางอย่างกำลังเกิดขึ้นในวงการตำรวจ
ความไม่เป็นธรรมนี้ เบามาหน่อยคือทำให้ตำรวจที่ควรมีอนาคตที่สดใส
ได้มีโอกาสไปดำรงตำแหน่งที่สูงขึ้นช้าลงสักปีสองปี
ความไม่เป็นธรรมนี้ หากหนักขึ้นมาหน่อยก็ทำให้พวกเขาอาจต้องไปหยิบยืมเงิน
เพื่อมาวิ่งเต้นให้ได้มีตำแหน่งที่สูงขึ้น
ซึ่งก็เป็นภาระของครอบครัวที่บางครอบครัวอาจจะแบกรับไม่ไหว
และพังทลายลงมาในอนาคต
แต่หากหนักขึ้นมากขึ้นมาอีกนะครับ
ความไม่เป็นธรรมนั้นกำลังผลักให้ตำรวจจำนวนมากต้องเข้าสู่วงจรอุบาท
ปล่อยให้บ่อนการค้ามนุษย์และการแสวงหารายได้ที่เกิดจากการรีดไถ
จากธุรกิจต่างๆเกิดขึ้น
ซึ่งสุดท้ายวงจรนี้ก็จะหันมาทำร้ายสังคมไทยในที่สุด

ท่านประธานครับระบบที่ไม่เป็นธรรมนี้
เราเดินผ่านมันทุกวัน
เราเห็นมันทุกวันและเราก็อยู่กับมันทุกวัน
ที่ผ่านมาเราทำราวกับว่ามันไม่เคยเกิดขึ้น
ปล่อยให้ความชั่วร้ายนี้อยู่ในเงามืด
และคอยกัดกินสังคมไทยมาช้านาน
สำหรับบางคนอาจจะภาวนาว่าวันหนึ่งอาจจะมีอัศวินขี่ม้าขาว

รออย่างสิ้นหวังแต่มันก็ไม่เคยเกิดขึ้น
ไม่ว่าจะผ่านมากี่ยุคกี่สมัย
ผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องทำอะไรสักอย่าง

ว่าวันนี้ในสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมด

ที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับวงการตำรวจได้หรือไม่
เพราะหากสิ่งที่ผมพูดทั้งหมด
นำพาสังคมไทยไปสู่ความเงียบงันเช่นเดิม
สังคมไทยก็จะเป็นสังคมที่อยู่ที่เดิม
ในการทำหน้าที่ของการเป็นผู้แทนราษฎร
ผมรู้ว่าครั้งนี้เป็นการทำหน้าที่ที่อันตรายที่สุด
และคงเป็นเรื่องที่อันตรายที่สุดแล้วในชีวิตของผม

ผมก็สู้ให้อย่าง เต็มที่ ท่านประธาน คะ
ขอ อนุญาต ประท้วงผู้อภิปรายค่ะ เท่าที่ผมจะทำได้ผม ไม่รู้ว่าผลของการทำหน้าที่นี้
จะเกิดอะไรขึ้นต่อตัวผม หลังจากนี้ ผม มีผู้ประท้วงอีกแล้วล่ะครับ
ขออนุญาตประท้วงท่านประธานนะคะข้อเก้าค่ะ
ภิปรายวนเวียนซ้ำซากข้อ หกสิบเก้า ด้วยค่ะ
ตักเตือนแล้วตักเตือนอีกให้เวลา นะคะก็ยัง ยังไม่เข้าประเด็นเลยค่ะ
ว่าทุจริตยังไงอะไรยังไงนะคะก็ยังวนเวียนซ้ำซากอยู่ในเรื่องของการวิ่งเต้น
จบครับครับจบแล้วครับจบแล้วครับยังอยู่ในประเด็นจะจบแล้วครับ
เชิญครับ จบแล้วครับ เชิญครับ
ท่านประธานครับ ในการทำหน้าที่ของการเป็นผู้แทนราษฎร
ครั้งนี้ผมรู้ว่าเป็นครั้งที่อันตรายที่สุด และก็คงอันตรายที่สุดในชีวิตของผมแล้ว
แต่ผมมีความจำเป็นที่จะต้องทำหน้าที่นี้เพราะประชาชนได้เลือกผมมาแล้ว
ผมไม่รู้ว่าจากผลจากการทำหน้าที่ในวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นจากต่อผมในหลังจากนี้
ผมไม่รู้ว่าสามวันข้างหน้ามีอะไรรอผมอยู่
ผมไม่รู้ว่าสามเดือนข้างหน้า จะเกิดอะไรขึ้นต่อผม
ผมจะยังคงพูดแทนพี่น้องประชาชนได้หรือไม่ แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อตัวผม
ผมก็ไม่เสียใจที่ได้ทำหน้าที่ของผมในวันนี้ครับ
ขอบคุณครับท่านประธาน ครับ อาหารมาก
ท่านประธานที่ ท่านวิรัตขอหารือก่อนนะครับ เชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมวิรัตรัตนเศรษฐ์
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร บัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ
นครราชสีมา ผมเรียนท่านประธานนะครับว่า
ตั้งแต่เริ่มต้นอภิปรายจนมาถึงวันนี้เนี่ยนาทีนี้เนี่ย
บางครั้งเนี่ยเราก็ปล่อยปละละเลย บางครั้งเราก็ถือว่าเป็นกระทู้สด
ถามไปถามมาตอบไปตอบมา แต่สิ่งหนึ่งที่อดีตที่ผ่านมาก็คือ
ถ้าเผื่อท่านประธานวินิจฉัยเด็ดขาดแล้ว ยังวนเวียนอยู่อย่างนี้
ท่านประธานก็ก็ต้องเสียเวลาในลักษณะอย่างนี้
ผมเรียนท่านประธานว่าจากที่เราตกลงไว้ สี่สิบสอง ชั่วโมงเนี่ย
มันไม่ได้ไปไหนเลยฮะ ตั้งแต่เช้ามานี่เวลาก็
ก็เดินไปแค่นิดเดียว เพราะฉะนั้นผมอยากเรียนท่านประธานว่า
อยากให้ท่านประธานเคร่งครัดในข้อบังคับ แล้วก็ถ้าใครไม่ปฏิบัติตาม
ไม่ว่าจะซีกไหนก็ตามที ท่านประธานต้องใช้ข้อบังคับเลยครับ
ถ้าไม่ใช้ข้อบังคับก็เป็นอยู่อย่างนี้ท่านประธานนะ
เราก็จะเห็นสภาพแบบนี้จะกี่วันจะกี่ชั่วโมง
ก็เป็นลักษณะนี้ผมสงสารฮะบางครั้งก็
ก็อยากจะอนุโลมแต่ ในใจจริงๆต้องเรียนท่านประธานว่า
ถ้าอนุโลมไปแล้ว การประชุมจะดำเนินการต่อไปไม่ได้
ก็เรียนเรียนท่านประธานเอาไว้ครับ
ครับจะ ดำเนินการต่อไปได้หรือไม่ได้อยู่ที่ท่านสมาชิกเองนะครับ
ท่านสมาชิกทุกท่านต้องให้ความร่วมมือด้วยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอภิปราย ให้อยู่ในประเด็น
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประท้วงทั้งสองฝ่ายนะครับ
ด้วยครับ ถ้าใช้อำนาจเด็ดขาดก็กลัวจะ ก็คงจะทำนะครับ แต่ก็กลัวจะเดี๋ยวจะเกิดความวุ่นวายกันใหญ่โต
แต่ก็จะพยายามจะใช้อำนาจนะครับถ้าไม่เชื่อฟัง
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ และท่านสมาชิกผู้

ผมได้นั่งฟังการชี้แจงของ ท่านสมาชิกมาก็ต้องขอขอบคุณนะครับในข้อมูลที่ท่านให้
แต่ว่าในห่วงที่ผมนั่งเป็นประธานกตลอยู่นั้น ผมได้ทำตามระเบียบ ของกรมตำรวจ
ของกตล และของ กฎหมายทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนของการดำเนินการทุกอย่าง
ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณที่ท่านได้อธิบายอย่างอย่างชัดเจนนะครับว่าใครไม่ได้อะไร
นั่นเป็นเรื่องของรายละเอียดซึ่งเป็นหน้าที่ของกรมตำรวจเขาจะต้องพิจารณาคนของเขา
ว่าใครมีความสามารถอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะเรียนให้ท่านทราบว่า
เราทำทุกอย่างนั้นทำตามขั้นตอนทำตามระเบียบทำตามกฎข้อบังคับของกตล.
ตามคอรมอที่ได้มอบหมายให้นะครับขอกราบเรียนให้ทราบครับ
ขอบคุณครับ ครับเชิญท่านนายกรัฐมนตรีครับท่านพลเอกประยุทธ์

กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพไปยังสมาชิกทุกท่าน
นะครับ สำหรับเรื่องนี้การอภิปรายวันนี้นะผมก็ได้รับฟัง
ข้อมูลมาแต่เช้านะครับได้มีการพูดในหลายเรื่องด้วยกัน
นะครับ ผมก็ต้องกลับเรียนในชั้นต้นว่าการจะทำงานใน
ก็ตามนั้นก็จำเป็นต้องรู้ขั้นตอนรู้กฎหมาย รู้วิธี
การหลักปฏิบัติแนวปฏิบัติในการทำงานนะครับหลายท่าน
ก็เป็นตำรวจในหน้าที่นี้ ก็อาจจะไม่ไม่ไม่เคย
งานในหน้าที่ที่สูงถึงระดับเข้าไปในพินา
ในการเป็นคณะกรรมการกตรนะครับผมขออนุญาต
กราบเรียนให้ทราบดังนี้นะครับ ในเรื่องหนังสือสนับสนุน
การแต่งตั้งข้าราชการตำรวจระดับสารวัตรที่เสนอสนับสนุนต่อผบตรนั้น
ก็เป็นเพียงหนังสือสนับสนุนการพิจารณาขอแต่งตั้ง

ทั้งนี้จะอยู่ในดุลยพินิษฐ์ของผู้บัญชาที่มีอำนาจ
จะรับไว้พินาอย่างไรหรือไม่ก็ได้นะครับหรือไม่พินาก็ได้นะครับ
ในเรื่องที่สองกรณีการแต่งตั้งคณะตำรวจนั้นที่มีหลักเกณฑ์
ยกเว้นหลักเกณฑ์การแต่งตั้งนั้น
จะเป็นการเสนอโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติผ่านผู้บัญชาการตำรวจชั้นขึ้นมานะครับ
โดยจะต้องเป็นการพินาถึงความรู้ความสามารถความประพฤติประสบการณ์การรับราชการ
ประกอบด้วยรวมทั้งมีเหตุผลอันสมควรและความจำเป็นที่จะต้องแต่งตั้งไปดำรงตำแหน่ง
ที่ต้องอาศัยความรู้ความสามารถพิเศษเฉพาะทางนะครับที่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์
และเป็นผู้ที่ได้รับความไว้วางใจจากผู้บัญชา
โดยพิจารณาจากผลงานที่ปรากฏด้วยนะครับ ในเรื่องของการดำเนินการแต่งตั้งที่ผ่านนั้นมานั้นก็
ตามหลักเกณฑ์นะครับ และเป็นไปตามพรบตำรวจปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และกฎของกตรที่ได้ให้อำนาจไว้ทุกประการ สำหรับเรื่องนี้อันหนึ่งที่มีกล่าวหาว่า ตำรวจที่คิดว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม อันนี้เราให้โอกาสนะครับ
ในกรณีที่คิดว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมในการแต่งตั้งตามกฎหมายตำรวจ
ก็สามารถจะร้องเรียนร้องทุกข์ต่อผู้ประชาชั้นเหนือขึ้นไปได้
หรือกตรที่จะมีอนุกรรมการกตรร้องทุกข์
จนถึงสามารถร้องทุกข์ต่อสารปกครองหรือกระบวนการยุติธรรมทางอื่นอีกด้วยได้นะครับ
อันนี้ก็ดำเนินการมาโดยตลอดทุกครั้งที่มีการประชุมกตรนะครับ
ก็ได้มีการเสนอรายชื่อเสนอผู้ที่ร้องเรียนเข้ามาในคณะอนุกรรมการกตล.

ก็บางอย่างก็อุทธรณ์บางอย่างยกอุทธรณ์บางอย่างก็มีความผิดอะไรต่าง

เพราะฉะนั้นตำรวจส่วนใหญ่ ก็มีความพอใจนะครับ
ในการทำงานในช่วงที่ผ่านมาของทั้งท่านรองรัฐมนตรีแล้วก็ผมนะครับ

ไม่ใช่ว่าใช้อำนาจแล้วไม่ให้เขาโอกาสเขาร้องเรียนชี้แจงนะครับ

เพราะทุกอย่างนั้นเป็นไปตามมตินะครับเป็นไป
ตามมตินะครับ หลักเกณฑ์ในการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจผมเคยพูดไปแล้ว

ผมจะเข้าไปอยู่ข้องเฉพาะในเรื่องของกตร.
เป็นการแต่งตั้งในตำรวจชั้นในพลนะครับ
ซึ่งมีกรรมการอยู่หลายท่านด้วยกัน
บุคคลในสำนักแห่งชาติบุคคลภายนอก
ที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิอีกเยอะแยะพอควร

จากการประชุมที่ผ่านมาผมประสบด้วยตัวเอง

บางครั้งเสนอขึ้นมาเขาก็ไม่เห็นชอบ
แต่ทั้งหมดต้องออกมาด้วยมติความเห็นชอบ
ถ้าออกมาเป็นคำสั่งขึ้นมาแล้วเนี่ย
เพราะเราต้องมีการตรวจสอบคัดกรองอย่างดีนะครับ
ในเรื่องของการแต่งตั้งอย่างที่ผมบอกแล้ว
ว่าวาระประจำปีนั้นจะมีการแต่งตั้ง
ทดแทนฆาตการตำรวจที่เกษียณอายุราชการ
ลาออกปลดออกและเสียชีวิตให้มีการแต่งตั้ง

ผู้บัญชาการภายในสามสิบเอ็ดสิงหา
และต้องกราบบังคมทูลให้มีผลพร้อมกันในวันที่หนึ่งทุกปี

ระดับสารวัตรรองผู้บัญชาการ
ให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบ พฤศจิกายนของทุกปี ระดับรองสารวัตรผู้ขหมู่ให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบเอ็ด มกราคมของทุกปีนะครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันมีการทำงานอยู่สามระดับด้วยกันนะครับแล้วก็ใช้กฎิกาหลักเกณฑ์นะครับ
แล้วเราก็มีอยู่แล้วการแต่งตั้งการแต่งตั้ง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์อะไรทำนองเนี้ยก็แบ่งอยู่แล้วอาวุโสนะครับ
คือถ้าเรามองว่าถ้าอาวุโสอย่างเดียวมันก็ไม่พอมันต้องเอาความเหมาะสมมาด้วยนะครับ
อันนี้ก็ต้องไปพิจารณาความเหมาะสมของแต่ละรายแต่ละราย ส่วนจะไปเข้ากฎเกณฑ์การยกเว้นอย่างไรเดี๋ยวผมพูดต่อไปนะครับ
ในส่วนของ การบริการเหล่านี้จะเห็นได้ว่าเราได้มีการกระจายอำนาจลงไปในแต่ละระดับนะครับ
สุดแล้วแต่ผู้นาในแต่ละชั้นยศเขาจะพิจารณาอย่างไรต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องของพิจารณาแล้วเสนอขึ้นมานะครับ
แล้วก็ได้รับการแต่งตั้งนะครับ เป็นรูปแบบของคณะกรรมการทั้งสิ้น
ระดับกองบังคับการระดับกองบัญชาการนะครับ อันนี้สำหรับในส่วนของรองผู้กำกับการลงมานะครับ
ก็ได้มอบหมายให้ผู้บัญชาการแต่ละหน่วยเป็นผู้อำนาจแต่งตั้งเองอยู่แล้ว ก็ถือว่าเป็นการกระจายอำนาจอย่างที่ว่านะครับ
ส่วนการที่จะบอกว่าใครไปเสียเสียเงินเสียทอง ทั้งท่านรองนายกท่านผมก็เคยบอกแล้ว
นะก็ขอให้มาที่ผมเลยก็ได้ท่านรองยกก็ได้สมัยนั้นนะครับ
ก็ไม่เห็นมีใครเข้ามาร้องเรียนแต่มีการพูดจาภายนอก
ผมก็เกรงว่าเดี๋ยวมันจะเป็นการหลอกเอาเงินนะแอบอ้างอะไรทำนองนี้
บอกมาเลยครับใครเสียเงิน ผมประกาศไปแล้วหลายทีแล้วนะ
หลายปีที่ผ่านมาจะบอกว่าเออใครจะมีใบเสร็จ
เพราะฉะนั้นการจะทุจริตด้วยกันมันมีสองฝ่ายมันมีผู้รับและผู้ให้
ผู้เรียกผู้เสนอแต่การจะอ้างว่าผมกับท่านรองยกได้ประโยชน์
ผมอยากจะถามว่า ผมได้ประโยชน์จากที่ไหนมีหลักฐานหรือยัง
จะบอกว่า เอ่อใครจะหาหลักฐานได้ถ้าพูดอย่างนี้มันก็ลอยลมไปมาอยู่แบบนี้นะครับ
มันมันมันทุกเรื่องอะนะมันพูดได้หมดนะครับ เรื่องต่อไป
รายชื่อทั้งหมดที่เอามาให้เห็นเดี๋ยวจะกลายเป็นว่า บรรดายชื่อเหล่านี้มันเป็นยังไง
รายชื่อเหล่านั้นนะครับบางรายชื่อสุดท้ายเนี่ยมันเป็นรายชื่อที่เปิดเผย
ต้องเปิดเผยให้ตำรวจรับทราบว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในกลุ่มคุณสมบัติที่เหมาะสมหรือไม่
นะครับเป็นรายชื่อทั้งหมดที่เอาเข้ามาแล้วทุกหน่วยทุกหน่วยในในระดับทุกระดับจะรู้นะครับ
เพื่อจะได้มีการตรวจสอบก่อนที่เอานำมาเสนอในระดับการตรวจสอบคัดกรองในการแต่งตั้งอีกครั้งหนึ่ง
เพราะฉะนั้นไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องลับไม่ใช่เรื่องอะไรทั้งสิ้น ทุกเองทุกคนก็จะรู้ว่าตัวเองอยู่ตรงไหน
เพราะฉะนั้นบัญชีแรกเข้ามาคือบัญชีเรื่องความเหมาะสมนะประกอบไปด้วยของอาวุโส
เพราะฉะนั้นจากหัวตารางท้ายตารางมันก็คือกลุ่มที่เหมาะสมเสนอเข้ามา
ตำแหน่งไหนสำคัญที่ต้องมีการยกเว้นหรือไม่
อันนี้ก็กรุณา รับทราบตามนี้นะครับส่วนจะเชื่อไม่เชื่อก็เรื่องของท่าน
เรื่องต่อไป ในการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจที่มีประสิทธิภาพในการทำงานดี
ผลงานเด่นเป็นที่ประจักษ์ ก็จะถูกแต่งตั้งโยกย้ายไปตำแหน่ง
ดำรงตำแหน่งที่มีปริมาณงานมากขึ้นความชอบมากขึ้น
นะครับเพื่อเป็นการตอบแทนคุณงามความดี
หลักเกณฑ์อาวุโสประวัติรับราชการผลการปฏิบัติงาน
ความประพฤติและความรู้ความสามารถประกอบกัน
ถ้ายังไม่ที่ประจักษ์ไม่เป็นที่ประจักษ์เหมาะสมตำแหน่งปัจจุบันไม่เหมาะสม
ก็อาจจะต้องมีการพินาปรับย้ายไปดำรงตำแหน่งอื่นนะครับที่ไม่
ที่เหมาะสมกับขีดความสามารถของเขา
การตั้งยกย้ายค่ายตำรวจไปดำรงตำแหน่งตามที่
ราชการตำรวจร้องขอเพื่อปฏิบัติให้ตรงตามสายงานและความถนัด
รวมถึงการโยกย้ายเพื่อกลับไปดูแลครอบครัวตามภูมิลำเนา
เหล่านี้เป็นหลักการในการแต่งตั้งโยกย้ายทั้งสิ้นนะครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเห็นใจ
องค์กรตำรวจก็เป็นองค์กรขนาดใหญ่มีกำลังพลถึงสองแสนกว่าคนนะครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำงานด้วยด้วยความถูกต้องด้วยกฎหมายนะ
การดูแลองค์กรขนาดใหญ่นั้นไม่ใช่ง่ายนะครับแต่ก็เราก็ต้องใช้หลักการของกฎหมายนี่แหละครับ
ผมเองก็เคยปกครองบังคับบัญชาท่านรองนายกก็เคยปกครองบังคับบัญชากำลังพลเป็นแสนๆคนมาเช่นเดียวกันนะครับ
ประเด็นการแต่งตั้งข้าราชการเข้าไปแสวงหาผลประโยชน์
เรื่องซื้อขายตำแหน่งอะไรพวกนี้ผมก็บอกหลายครั้งแล้วนะ
ก็ร้องเรียนเข้ามานะครับหลายคนก็มีการร้องเรียนเข้าในกรรมการอุทธรณ์
แต่ไม่มีคนรับสารภาพเลยว่าจ่ายเงินให้ใคร แล้วมาแล้วบอกว่าทั้งหมดมาส่งที่ผมส่งที่รองนายก
ผมยืนยันไม่มีครับด้วยความสุจริตของผมความสุจริตของผม
ผมยืนยันได้ว่าผมไม่เคยรับผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นกับการเป็นนายกรัฐมนตรีหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เมื่อกี้นี่มีเรื่องของกลุ่มนายพลนะครับผมเรียนไปแล้วนะครับ มันจะอยู่ท้ายตารางหรือต้นตารางก็จะอยู่ในบัญชีความเหมาะสมเพื่อ
หรือผู้ชาระดับสูงในแต่ละชั้นยศนะครับ เมื่อเสนอมาแล้วก็จะต้องนำมาพิจารณาว่าควรยกเว้นหลักเกณฑ์ต่อไปหรือไม่ด้วยเหตุผลใดนะครับ เรื่องต่อไป ในเรื่องของบัญชีสุดท้ายที่เรื่องมีการคัดเลือกตัวบุคคลเหล่านี้
มันเป็นการจัดตั้งหน่วยงานขึ้นมานะครับที่เรียกว่า
เป็นหน่วยงานในพระองค์นะครับเรียกว่าตำรวจมหาเล็กรักษาพระองค์
ซึ่งเป็นการปรับย้ายปรับโอนนะครับเจ้าที่ตำรวจให้ไปปฏิบัติงานในหน่วยงานนี้
ที่จัดตั้งมาเพื่อถวายงานใกล้ชิดในเรื่องของการดูแลถวายความปลอดภัยและถวายพระเกียรติด้วย
เพราะฉะนั้นก็จำเป็นต้องมีการคัดเลือกมีการคัดสรรมีการสอบถามทัศนคติอะไรต่างเหล่านี้นะครับ
คือถ้าถ้าไม่ผ่านหรือไม่เหมาะสมก็ก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่เดิมนะครับ ไม่ได้มีการลงโทษอะไรทั้งสิ้นนะครับ
อันนี้มันก็มีความจำเป็นนะนะเพื่อความสง่างามด้วยด้วย จะบอกว่าเอ๊ะทำไมต้องมาตรวจขาโกงไม่โกง ก็เป็นการแสดงออกต่อสังคมภายนอกนะครับ
ในการถวายงานท่านทราบดีอยู่แล้ว เรามีหลักเกณฑ์ในการพิจารณาต้องเข้มงวดพอสมควรนะครับ
ทั้งหมดนี้ผมอยากจะกราบเรียนว่าเราก็พยายามทำทุกอย่างให้เกิดความเป็นธรรมให้มากที่สุดนะครับ
ในเรื่องของการอำนวยความยุติธรรมในเรื่องของการตรวจสอบในเรื่องของการรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์
เราก็มีเรื่องร้องทุกข์มาจากทั้งพลเรือนจากประชาชนมากมายเราก็นำมาสู่การแก้ไขปัญหานะครับทุกๆเรื่องไป
ก็กราบเรียนว่าการบริหารส่วนราชการขนาดใหญ่เนี่ยท่านต้องเอา หลายๆกฎหมายหลายหลักการทำเข้าใจแล้วก็มา สังเคราะห์ออกมานะครับท่านจะได้เข้าใจกัน
อย่างที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ย มุ่งหมายไปเพื่ออะไร และท้ายสุดก็มีการพูดถึงว่าสามเดือนข้างหน้า จะเป็นยังไงก็ไม่รู้
ไอ้แบบเนี้ยผมว่ามันไม่ใช่หรอมั้ง นะ เพราะว่าคนที่ทำความผิดหลายหลายหลายหลายหลายคดีเขาก็ไม่ได้ไปพูดแบบนี้
ไม่ว่าจะโจรตกยิ่งอะไร ปล้นชิงวิ่งราวอะไรพวกเนี้ยเขาไม่ได้ประกาศว่าที่โดนจับสามเดือนข้างหน้าผม
ไม่รู้ท่านจะโดนจับอะไรหรือเปล่าผมไม่รู้เลย มันอยู่ที่การกระทำของท่าน นะ
แต่การที่ท่านพูดวันนี้มันมีจุดมุ่งหมายประสงค์อย่างอื่นหรือเปล่า

ผมเห็นว่าทุกคนก็พยายามที่รักษาความสงบร้อยให้มากที่สุด
และทำยังไงให้ไม่ให้กฎหมายมันเสียหาย

เพราะเป็นองค์กรที่ดูแลประชาชนนะครับ
แน่นอนต้องมีทั้งคนดีและคนไม่ดีเสมอ ทำอย่างไรเราจะเอาคนไม่ดีออกไปให้ได้มากที่สุดเรามีการลงโทษ
มากมายในแต่ละเดือนแต่ละเดือนนะครับมีการร้องทุกข์กล่าวร้องทุกข์ ขออุทธรณ์มากมายเราก็ให้พิจารณาไปทุกสัปทุกเดือนแหละครับ
มีการประชุมกตรกตช.
มีอนุกรรมการเขาทำงานกันแบบนี้นะครับ
มีคนอีกหลายร้อยคนที่ทำงานในหน้าที่เหล่านี้

เพราะฉะนั้นผมก็ไม่อยากให้ทุกคนเนี่ย
เอาเรื่องโน้นเรื่องนี้มามาปนกันไปปนกันมานะครับ

เพราะผมได้ให้แนวนโยบายไปเหมือนกับท่านรองยกให้ไปแล้วคือ

เราต้องทำตัวให้เป็นที่พึ่งของประชนได้ในทุกโอกาส

มันก็เหมือนส่วนอาการอื่นนะครับ
ต้องมีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะครับ
เพราะฉะนั้นคนดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่กฎหมายกฎระเบียบ

ท่านประธานครับ นิดเดียวครับท่านประธาน

ท่านนายกนะครับก็เลยไม่ได้ตอบทุกประเด็น

ทำไมท่านนายกไม่ชี้แจงหน่อยล่ะครับ
ท่านช่วยอธิบายด้วยได้ไหมครับว่าอันนี้คือตั๋วไหม
ท่านรังสิมันครับ จบจบแล้วครับ
ท่านท่านรังสิมันก็อภิปรายจบแล้ว
ส่วนท่านนายกรัฐมนตรี ท่านจะตอบแค่ไหนเพียงไรก็เป็นสิทธิ์ของท่าน
นะครับเรามีบางอาจที่จะไป บังคับให้ท่านนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีตอบให้ให้ตรงใจเราได้นะครับ